สวัสดีครับ สวัสดีค่ะพบกันไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ
วันนี้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อยู่กับดิฉันเข็มมาสอนหนูขาวดำเนินรายการร่วมกับ
คุณภาคภูมิพันธ์สถิตย์ค่ะ ท่านผู้ชมครับแน่นอนนะครับ
ว่าวันนี้เราติดตามความคืบหน้ากันต่อนะฮะ
คดีของภูมิกับโจ้ท่ามกลางกระแสข่าวลือวันนี้หลายอย่าง
เหลือเกิน นะบอกว่าจะมอบตัวบ้างล่ะนะไปจับได้ ใช่ค่ะ
ที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านบ้างค่ะนะหรือว่ายังหนีอยู่
ยังจับไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไล่เรียงให้นะครับ
ในวันนี้นะครับแต่ล่าสุดเนี่ยณขณะนี้ที่นครสวรรค์
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุนะครับแล้วกำลังประชุมความคืบหน้าทางคดี
อยู่ที่นั่นที่ท่านเห็นนี่คือพลตำรวจตรีสุชาติอ่า
พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะครับท่านรองพบตรนะฮะ
ซึ่งมาดูแลรับผิดชอบคดีนี้นะครับกำลังให้สัมภาษณ์อยู่นะฮะ
ความคืบหน้าล่าสุดในคดีนี้เป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวฟังที่พลตำรวจเอกสุชาติ

เจรตำรวจแห่งชาติเป็นคนดำเนินการกับ ทำงาน
มันเป็นแค่ข้อมูลที่สื่อเอามาลงนะครับ
แต่ในสำนวนเนี่ยหรือการให้การยังไม่ปรากฏ
ก็อยู่ในประเด็นที่เราพูดคุยวันนี้ด้วยว่า

เราก็ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องครับ

ทางทีมทำงานไม่ได้ไม่มีอะไรลำบากใจ
หรือดีใจหรือสบายใจหรอกครับ
ก็มันก็ต้องมีงานทำต่ออยู่แล้ว
ก็ประเด็นอย่างที่นำเรียนนะครับว่า
ในเรื่องการสอบสวน
ทั้งในเรื่องการแจ้งข้อเก่าหา

แล้วก็การจับกลุ่มตัวผู้ที่เกี่ยวข้องต่อ
ยังไม่ปรากฏข้อมูลที่ที่พบครับ
ถ้ามีปรากฏถึงผู้เกี่ยวข้องอื่นเพิ่มเติมก็
ก็จะขออนุมัติจับกลุ่มเพิ่มเติม
ยังเป็นแค่ข้อมูลจาก
จากที่สื่อนำเสนอนะครับ
แล้วก็อาจจะมีคำให้การของพยานบางปาก
ที่พูดถึง ผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ ความเห็นแพทย์นี้ก็มีส่วนนะครับ
ที่สื่อสงสัยว่าความเห็นแพทย์ปรากฏในเรื่องการพบสาร
เมทแอมเฟตามีนนะครับ
ซึ่งก็มีเราผลมีผลคำให้การอะไรบางส่วนแล้วนะครับ
ที่มันจะมีแนวโน้มที่จะเป็นไปได้ว่า
พบสารตัวนี้ จากการผ่าผ่าศพพิสูจน์ใน ปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะ

ตอนนี้เรื่องยืนยันการมอบตัวเนี่ยมีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างที่ว่าที่นำเรียนนะครับ
แต่ว่าที่ว่าจะออกมาจากนอกประเทศ
หรืออะไรเนี่ยผมยังตอบไม่ได้แล้วก็คณะที่ที่กรุงเทพก็ยังไม่สามารถยืนยัน
ได้ครับ แต่ก็คือเขามอบตัว ครับ ยังไง

แล้วก็มานี่อยู่ดี มานี่เป็นจุดแรกใช่ไหมคะ มาถึงเมื่อไหร่จะรีบบอก จะไปปลุกทุกช่องเลย ตีสาม เออแล้วต้องมานะ มาตอนไหนต้องมาตอนนั้นนะ
คุณผู้ชมครับนี่คือคำยืนยันล่าสุดของรองผู้ประชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ซึ่งมีการประชุมทั้งหมดนั้นกว่าสองชั่วโมงที่กองบังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดนครสวรรค์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกนะคะว่า
ตอนนี้มีแนวโน้มที่ดีขึ้นในการที่จะการติดต่อขอเข้ามอบตัวของผู้กำกับโจ้นะครับ
ซึ่งทางตำรวจนั้นบอกว่าภูมิกับโจ้นั้นติดต่อขอเข้ามอบตัวที่กองบังคับการปราบปราม
อดคล้องกับกลุ่มไลน์ของทีมงานโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ที่บอกว่าตัวของพบตรนั้นจะมีการแถลงข่าวถึงการจับกลุ่มตัวผู้กำกับโจ้ในคืนนี้แต่ยังไม่ระบุเวลา
อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมครับต้องคอยดูกันที่กองบังคับการปราบปรามนะครับว่า
ผู้กำกับโจ้นั้นจะมีใครพามามอบตัวหรือไม่
หรือจะมีผู้ร่วมขบวนการอื่นที่รองพบตรกำลังขยายผลหรือไม่
นี่คือความคืบหน้าที่เกิดขึ้นล่าสุดที่กองบังคับการปราบปรามในช่วงเวลานี้ครับ
ขอบคุณครับคุณภูริพัฒน์ครับคือฟังจากพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตรที่ไปดูแลคดีอยู่ที่นครสวรรค์เนี่ย
บอกว่าณขณะนี้เรื่องการมอบตัวก็ถือว่ามีแนวโน้มเรื่องการมอบตัว นะ แต่ก็ยังไม่ขอยืนยันยังตอบไม่ได้ ใช่ ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ว่าไปคุมตัวได้ที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้านตรงนี้ก็ยังไม่ขอยืนยันเหมือนกัน
แต่เอาเป็นว่าถ้ามามอบตัวหรือเจอตัวเนี่ยได้ตัวมาเนี่ยยังไงก็ต้องพากลับมาที่นครสวรรค์ เดี๋ยวจะไปปลุกนักข่าว จะแจ้งให้ทราบเลย นะคะ
เพราะว่าก็เป็นท้องที่เกิดเหตุก็ต้องพากลับไปที่สพเมืองนครสวรรค์
เมื่อสักครู่นี้คือภาพสดเลยนะคะที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะคะคือเรื่องนี้ค่ะวันนี้มันมีหลายประเด็นที่คุณผู้ชมควรจะต้องติดตามกับเรานะคะแต่ประเด็นสำคัญที่คนพูดถึงเยอะมากที่สุดก็คือตั้งแต่ช่วงบ่ายๆ บอกว่าผู้กำกับโจ้มอบตัวแล้ว จับได้แล้วมันมีกระแสข่าวออกมาหลายทิศทางจริงๆตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านละโดยใช้ช่องทางธรรมชาติ มีข่าวว่าติดต่อขอเข้ามอบตัวละที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
มีข่าวว่าจับได้แล้วหนีไปเมียนมาทางแม่สอดจังหวัดตาก
คือมีกระแสข่าวออกมาหลายทิศทางจริงนะคะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะอย่างที่คุณผู้ชมได้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้
จากรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็คือถ้ามีความคืบหน้าจะรีบแจ้ง
มีแนวโน้มว่าจะเป็นการมอบตัวแต่ท่านยังไม่ฟันธงว่าเจอตัวแล้วหรือยัง
ทีนี้ค่ะเรื่องของการติดตามไล่ล่าตัวค่ะ
เดี๋ยวเราจะเป็นชุดข้อมูลชุดแรกเลยที่จะให้คุณผู้ชมในช่วงแรกนี้นะคะ
ว่ามีการติดตามไล่ล่าตัวผู้กำกับโจ้และผู้กองธรณินเส้นทางไหนอย่างไรบ้าง
สำหรับร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ยค่ะมีรายงานข่าวว่าไม่ได้หนีไปกับผู้กำกับโจ้นะคะ
ตอนแรกเนี่ยหลายคนนึกว่าหนีไปด้วยกันเพราะว่าหนีอยู่สองคน
บอกว่าเป็นคนใกล้ชิดสนิทกันด้วยแต่ข้อมูลล่าสุดก็คือไม่ได้หนีไปด้วยกัน
เพราะว่าไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นคือแยกกันหนีไป
แต่มีรายงานข่าวว่าร้อยตำรวจโทธรณินนะคะไปปรึกษาผู้ใหญ่คนนึง
ขอคำปรึกษาว่าจะเข้ามอบตัวคาดว่าอาจจะมอบตัวนี่นะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวทั้งคู่นะฮะแล้วก็ยังไม่ได้มามอบตัวทั้งคู่
แต่ว่าล่าสุดกระแสข่าวณขณะนี้ก็คือ พันตำรวจเอกทิติสัน
หรือว่าภูมิกับโจ้เนี่ยอดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์เนี่ย
ถ้าจะมอบตัวก็ติดต่อวันนี้มีข่าวว่าจะมาติดต่อทางกองปราบรามที่กรุงเทพเลย
มีแนวโน้มท่านใช้คำนี้นะคะ
ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปมอบตัวที่ไหนอะไรยังไงกันแน่นะฮะ
ท่านผู้ชมครับ บรรยากาศตามพื้นที่ชายแดนเนี่ย
เขาก็เฝ้าระวังกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะนะฮะ

เพราะว่ามีข่าวหนักเหลือเกินว่าภูมิกับโจ้เนี่ย
จะหนีข้ามชายแดนไปเลยผ่านทางช่องทางธรรมชาติไปยังประเทศเพื่อนบ้าน
อยู่ตรงข้ามกับจังหวัดเมียวดีของเมียนมา
แหล่งข่าวด้านความมั่นคงบอกว่ายังไม่สามารถยืนยันว่ามีการจับกลุ่มตัวภูมิกับโจ้จริงหรือไม่
เพราะยังไม่ปรากฏภาพถ่ายอะไรออกมาแต่ที่ผ่านมาที่อำเภอชายแดนของแม่สอดเนี่ย
ซึ่งอยู่ติดกับทางเมียนมา ก็ถูกใช้เป็นเส้นทางของผู้หลบหนีคดีสำคัญของประเทศมาแล้วหลายคดี
เนื่องจากพื้นที่แม่สอดตามภาพเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีเพียงแม่น้ำเมยกั้นพรมแดนอยู่
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่ไม่ได้กว้างใหญ่อะไรนะฮะ สามารถจะนั่งเรือหางยาวข้ามไป
คือถามว่านั่งเรือหางยาวนานไหมนาทีเดียวครับคือนาทีเดียวก็ข้ามไปได้แล้วนะฮะ
ว่ายน้ำข้ามไปก็ได้นะครับก็จะเข้าไปสู่เขตประเทศเพื่อนบ้านแล้ว
แต่ทางฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ยังไม่ยืนยันนะครับว่ามีการจับภูมิกับโจ้
จากทางฝั่งเพื่อนบ้านคือเมียนมาได้หรือไม่หรือ มีการหลบหนีมาทางนี้แล้วข้ามไปจริงหรือไม่นะครับ
แต่หลายคดีเนี่ยผู้ต้องหาก็จะข้ามไปแล้วที่นั่นเนี่ยจะมีบ่อนพนันอยู่นะฮะ
เป็นบ่อนของเขาที่เมียนมาเนี่ยก็มักจะไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่นั่นนะฮะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่คุณผู้ชมได้ดูการรายงานสดไปเมื่อสักครู่นี้ที่สภ.เมืองนครสวรรค์
ที่คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์นักข่าวของเรารายงานเข้ามา
ก็คือพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เป็นหัวหน้าชุดสืบสวนคดีนี้นะคะก็ลงพื้นที่ไป
ก็ไปติดตามความคืบหน้าในการติดตามไล่ล่าตัวสองคนที่ยังหลบหนีอยู่
ก็คือผู้กำกับโจ้กับผู้กองธรณิน
ทีนี้ค่ะก่อนหน้าที่คุณผู้ชมจะได้ฟังการรายงานสดไปเมื่อสักครู่นี้

ว่าจับได้หรือยังตกลงหนีไปประเทศเพื่อนบ้านหรือยังไง

ยังจับไม่ได้นะคะยังจับไม่ได้ทั้งสองคนเลย
ทั้งผู้กำกับโจ้ทั้งผู้กองธรณิน
จะหนีอยู่นอกประเทศหรือไม่เนี่ยก็จะต้องมีการประสานกัน
ถ้าอยู่นอกประเทศก็จะส่งมอบตัวตามขั้นตอน
แต่ไม่ยืนยันนะคะว่าหนีอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศนะคะ
ส่วนจะมีกรอบระยะเวลาในการติดตามตัวหรือไม่
ท่านรองผบตรให้สัมภาษณ์เอาไว้บอกว่าผู้ต้องหาไม่ได้อยู่ในตู้เย็น
ที่จะบอกระบุเวลาได้
ชัดเจนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับว่าตัวของผู้กำกับโจ้เนี่ยเราสามารถจับกุมตัวได้หรือยังหรือว่ามีเบาะแสอะไรยังไงบ้างครับ ก็ตอบครั้งเดียวครับก็ที่ตอบไปแล้วก็คือตามนั้นครับ ทางฝ่ายสืบสวนกับคณะ

เราก็ต้องพยายามทำให้ถึงที่สุดครับ
มีแนวโน้มที่ดีครับ แต่จะให้ยืนยันเลยตอนนี้ยัง
ยังไม่สามารถยืนยันได้
คุณผู้ชมท่านจะใช้คำนี้อยู่บ่อยนะคะว่ามีแนวโน้มที่ดี
มีแนวโน้มที่ดีสำหรับตำรวจสองคนนี้ที่ยังหลบหนีอยู่
ทีนี้ท่านก็เลยบอกเลยว่าคือทางชุดคลี่คลายคดีอะ
เขาไม่รอให้ผู้ต้องหามอบตัวนะคะ
เขาจะเร่งติดตามตัวนะคะก็เลยฝากถึงผู้กำกับโจ้
ถ้าเห็นแก่องค์กรขอให้มอบตัวเข้าสู่กระบวนการดำเนินคดี

และท่านก็ให้ข้อมูลเอาไว้ว่าผู้กองธรณินที่ยังหนีอยู่อีกคนนึงเนี่ยค่ะ
ก็มีสัญญาณที่ดีมีแนวโน้มที่ดีเหมือนกันว่าจะมอบตัวนะคะ
สำหรับพยานหลักฐานในการดำเนินคดี
มีเพียงพอทั้งคลิปทั้งพยานวัตถุหลักฐานในที่เกิดเหตุ
มันมีน้ำหนักเพียงพอค่ะที่จะเอาผิดกับผู้ต้องหาทั้งหมด
ทั้งเจ็ดคนที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะคะ
ท่านผู้ชมครับสองผู้ต้องหาในคดีนี้ที่ยังหลบหนีเนี่ยนะครับ
ทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้จัดทีมสืบสวนระดับมือพระการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ลงพื้นที่
ไปติดตามตัวผู้ต้องหานะครับโดยเฉพาะภูมิกับโจ้
แบ่งออกเป็นสามชุดสามทีมมีดังนี้นะครับ
ชุดแรกเนี่ย มีพลตำรวจตรีจิรภพภูริเดชรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเป็นหัวหน้าชุด
ซึ่งท่านเนี่ยมีผลงานในการจับกลุ่มคดียักยอกเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า
เจ้าคุณทหารลาดกระบังด้วย มีคดีปล้นรถขนเงินบริษัทโปรเกรสกันภัยจำกัด
มีคดียิงนายสมยศสุธางกูลหรือว่าเสียสมยศเจ้าพ่อพระรามเก้าคาเฟ่
คดีจับหญิงไก่ที่แอบอ้างเบื้องสูงด้วยนี่นะฮะนี่คือชุดแรกนะครับ
ชุดที่สองที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ มีพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์
ผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดเป็นหัวหน้าชุดนะครับ
แล้วก็เป็นหนึ่งในคดี เป็นผู้ที่ทำงานในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ด้วยนะครับ
ชุดที่สามนะครับพันตำรวจเอกธีรเดชธรรมสุธีรองผู้บังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
นะครับ ท่านเป็นหัวหน้าชุดของชุดนี้ เป็นศิษย์เอกจากโรงเรียนนักสืบนครบาล
เป็นผู้กวาดล้างขบวนการยาเสพติดเคนมผงสูตรผสมใหม่
แล้วก็จับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่อีกหลายคดี
นี่คือสามชุดสามทีมนะครับที่ลงพื้นที่ไปเพื่อตามล่าภูมิกับโจ้
ถ้าดูจากวันออกหมายจับเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็หนีไปสองโดยเฉพาะภูมิกับโจ้เนี่ย ตัวเลขเวลาอยู่ที่หน้าจอนะครับท่านผู้ชม

เท่ากับว่าตอนนี้ภูมิกับโจ้อดีตภูมิกับการสพมนครสวรรค์
หนีหมายจับมาหนึ่งวันกับอีกเก้าชั่วโมงและอีกสิบหกนาที
ท่ามกลางกระแสข่าวว่าจะมามอบตัวที่นู่นที่นี่หรือว่าจับได้ที่ชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน
ทั้งสามทีมเนี่ยที่เป็นทีมจับณขณะนี้นะครับได้ข้อมูลการหลบหนีของภูมิกับโจ้
ตั้งแต่วันที่หายตัวไปเมื่อจันทร์ยี่สิบสามสิงหาคม
พบว่าตามรายงานเนี่ยมีคนใกล้ชิดให้การช่วยเหลือเรื่องที่พักพิงแล้วช่วยพาหลบหนีด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเรื่องการใช้โทรศัพท์แล้วก็ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ต่างของภูมิกับโจ้แล้วนะครับ
จะเป็นข้อมูลในการติดตามตัว
ที่จังหวัดตากหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สามสิบห้าวันนี้ร่วมกับกองกำลังนเรศวร
ส่งกำลังพลเดินเท้าแล้วก็ใช้จักรยานยนต์ด้วยนะฮะ
เป็นจักรยานยนต์วิบากขี่ลาดตระเวนตามแนวตะเข็บชายแดนไทยเมียนมา
ในพื้นที่อำเภอแม่สอด ทั้ง เส้นทาง ปกติ ทั้ง ช่องทาง ธรรมชาติ แล้วก็การ ดูแลเรื่อง อื่นๆที่ เกี่ยวข้องเช่นทรัพย์สินหรือ
นี่ฮะ ลาดตระเวนเลยนะครับ เพื่อจะตามล่า หา ตัวผู้กำกับ โจ้ ไป เบาๆ เบาๆเข้าข้างทาง
ไปตามลำห้วยด้วยตามแนวป่าด้วย
หลังจากมีข่าวแพร่สะพัดว่าภูมิกับโจ้เนี่ย
หนีมาตามช่องทางธรรมชาติเพื่อจะข้ามฝั่งไปประเทศเพื่อนบ้าน
จะมาเองหรือมีคนพาหนีก็ตาม
แล้วก็เป็นเส้นทางที่มีขบวนการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายเนี่ย
มักจะเป็นเส้นทางที่หลบหนีเข้ามาทางนี้อยู่แล้วนี่ฮะ
เอาจักรยานยนต์วิบากนี่ขี่รัฐเวนดูเลยนะครับ
มีการใช้แผนที่วางกำลังเพื่อจะดูตามจุดต่างว่าจะไปทางไหนได้บ้าง
ถ้าจะออกไปทางนั้นหรือไปทางนี้นี่นะครับ
นี่เป็นพื้นที่แม่สอดจังหวัดตากนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากมีกระแสข่าวว่าทางการเมียนมาจับกลุ่มภูมิกับโจ้ได้เนี่ย
ก็มีข่าวว่าจะส่งตัวมาบ้างหรือว่าจะไปรับตัวก็ตามแต่นะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่สนามบินทหารแม่สอด
สนามบินนานาชาติแม่สอดด้วยนะครับ
วันนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมนะครับ
ไม่มีเครื่องบินของทางตำรวจทหารหรือว่าหน่วยงานราชการมาขึ้นลงที่นี่
ชุดสืบสวนภูทรภาคหกภาคเจ็ดตอนนี้ก็ประสานไปยังหน่วยเฉพาะกิจทหารราบที่สี่ด้วย
เพื่อขอตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดตรวจความมั่นคงต่าง
เผื่อจะมีบุคคลตามหมายจับเนี่ยผ่านมาทางนี้โดยเฉพาะภูมิกับโจ้
ไปตรวจจุดที่เป็นจุดใหญ่ด้วยเส้นทางสายตากแม่สอด
หลักกิโลเมตรที่แปดที่บ้านห้วยหินฝน
เพื่อจะดูว่ามีรถต้องสงสัยอะไรที่จะพาผู้ต้องหาหลบหนีหรือเปล่า
นี่นะคะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพอะค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งจักรยานยนต์วิบาก
รายนามของตำรวจที่เป็นชุดปฏิบัติการไล่ล่าผู้กำกับโจ้
ก็ใช้ตำรวจฝีมือดีที่มีผลงานคดีใหญ่

มาไล่ล่าติดตามเพื่อที่จะจับกลุ่มตัวผู้กำกับโจ้
คุณผู้ชมก็รอติดตามในรายการของเรานะคะ

เพราะคุณภูริพัฒนบุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาว่า
พบตรแจ้งในกลุ่มไลน์ของนักข่าว
ว่าจะมีการแถลงความคืบหน้าการควบคุมตัว
ผู้กำกับโจ้ที่กองบังคับการปราบราม
ภายในคืนนี้แต่ยังไม่ได้บอกว่ากี่โมง
ยังไม่ได้บอกว่าจับได้แล้วหรือไม่อย่างไร
ทีนี้ค่ะตั้งแต่เมื่อวานคุณผู้ชมเห็นภาพรถคันนี้ไหมคะ

ระหว่างการติดตามไล่ล่าตัวผู้กำกับโจ้

มันมีภาพรถเบ้นคันนี้คุณผู้ชมเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลว่า
เอ๊ะเกี่ยวข้องกับการหลบหนีของผู้กำกับโจ้หรือเปล่า
เป็นรถเบนท์หรูทะเบียนสวยนี่นะคะ

คนก็สงสัยว่าเกี่ยวกับการหลบหนีของผู้กำกับโจ้หรือเปล่า
ขับผ่านตัวเมืองอุตรดิษฐ์มุ่งหน้าขึ้นจังหวัดทางภาคเหนือ
ห่างจากพื้นที่ชายแดนไทยสปลาวประมาณร้อยกิโล
ในรถคนขับเนี่ยค่ะใส่เสื้อโปโลคอปกนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คนนั่งข้างเนี่ยมีอยู่คนนึง
ก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ยังไง

โพสต์ข้อความระบุเอาไว้ว่ารถเบ้นคันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ไม่ใช่รถของผู้กำกับโจ้นะคะ
แต่เป็นรถของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพักในพื้นที่จังหวัดอุตรดิษฐ์
เพื่ออำลาก่อนเกษียณอายุราชการ
และไม่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
นี้ก็ลบข้อมูลไปแล้วเพื่อความสบายใจของแหล่งข่าว

หน้าจอตอนนี้ในเพจบอกว่ารถคันนี้ช่วงเวลากี่โมงกี่โมง
เดินทางไปไหนบ้างเขาบอกเนี่ยเขาแจกแจงให้เห็นแบบนี้เลย

ภูมิกับโจ้จะมอบตัวแบบไหนอย่างไร
มอบตัวในวันนี้หรือว่าจะต้องรอไปวันไหนนะครับท่านผู้ชมครับ
ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวของห้าผู้ต้องหา
ในคดีของภูมิกับโจ้ห้าจากเจ็ด
ที่ควบคุมตัวได้เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
สายวันนี้ครับตำรวจนำตัวห้าผู้ต้องหานะฮะ
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอดีตตำรวจแล้วนะครับ
นี่ฮะห้าคนนี้มีดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียว
ดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่น
ร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาค
ตำรวจรีปวีกรคำมาเร็ว
ทั้งหมดนี่เป็นผู้ต้องหาในคดีที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายนายมาวินจนเสียชีวิต
เหตุการณ์ที่ท่านก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะ เอาถุงไปคลุมหัวแล้วก็รีดเงินเกี่ยวกับเรื่องของการปล่อยตัวในคดียาเสพติดสุดท้ายเขาเสียชีวิต
วันนี้ทั้งหมดก็อยู่ในสภาพเดิมนะครับ
หมวกแก๊ปปิดบังใบหน้าถูกใส่กุญแจมือไพ่หลัง

ในตอนที่นำตัวมาจากทางสพเมืองนครสวรรค์

จะเห็นว่ามีหนึ่งในห้าผู้ต้องหาเนี่ย
ถึงขั้นร้องไห้ออกมานะครับ
แล้วพยายามตะโกนบอกกับสื่อมวลชน
ที่มาติดตามทำข่าว บอกว่าขอความเป็นธรรมด้วย
พูดแบบนี้อยู่สองสามรอบนะครับ
เป็นจุดหน้าห้องคุมตัวผู้ต้องหาระหว่างนำไปขึ้นรถ

ตำรวจก็ต้องรีบคุมตัวขึ้นรถอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
อยากพูดอะไรหน่อยไหมคะ อะไรนะขอความยุติธรรมให้ไหมพี่คะพูดอะไรหน่อยไหม ทำให้ด้วยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวความจริงเดี๋ยวความจริงปรากฏเอง พี่โบเรื่องราวมันเป็นยังไงพี่โบ พี่โบ ขอเป็นธรรมให้ผมด้วย
เยอะมีอะไรพูดไหมครับ

มีอะไรพูดไหม มีอะไรจะบอกไหมมีอะไรจะบอกผู้กำกับ เออความจริงจะปรากฏคืออะไร มีอะไรจะพูดไหม
นี่ฮะผู้ต้องหาคนนี้เขาบอกว่าขอความเป็นธรรมให้ด้วยนะครับ
สิบตำรวจตรีปวีกรครับวันนี้อยู่ในชุดเสื้อยืดกางเกงขาสั้นสีเทาสวมหมวกโม่งสีเลือดหมู
แล้วก็มีหมวกลายพรางทับอยู่ร้องไห้ตลอดเวลานะครับท่าทางดูเครียดมากนะครับ
สิบตำรวจรีปวีกรเนี่ยจะเป็นพลขับให้กับภูมิกับโจ้นะครับ
ก็มาทำหน้าที่นี้ได้สองปีนะฮะอยู่ที่สพตาคลี
แล้วก็ถูกดึงมาช่วยราชการที่สพเมืองนครสวรรค์นะฮะ
เป็นแม่บุญธรรมคนที่เขานับถือเนี่ยเขามาเยี่ยม
แล้วก็เปิดเผยว่าเคยปรับทุกข์ว่าถูกภูมิกับโจ้เนี่ย
บังคับขู่เข็นให้ทำในสิ่งที่ไม่เต็มใจหลายอย่าง
บางทีให้ขับรถไปส่งขับรถไม่ดีถูกต่อว่าด่าทอก็มี
แต่ก็ไม่สามารถขัดขืนอะไรได้เพราะว่าเป็นลูกน้อง
ถ้าไม่ทำตามเนี่ยเดี๋ยวจะถูกลงโทษ
ส่วนอีกคนนึงนะครับผู้ต้องหาอีกคนนึงก็คือดาบโบ้
ดาบตำรวจวิสุทธิ์นะฮะ ซึ่งวันนี้ใส่หมวกแก๊ป
สีดำคลิปแดง แล้วใส่แมสใส่เสื้อยืดคอปกสีน้ำเงินนะฮะ
คุมตัวได้เป็นคนล่าสุดเมื่อวานนี้ตอนช่วงเย็นค่ำ
นี่คือคำพูดของดาบโบ้ครับ เดี๋ยวความจริงก็ปรากฏเอง
ตอนที่ตำรวจคุมตัวออกมาจะพาไปฝากขังที่ศาล
นักข่าวก็พยายามถามเขาบอกว่าเดี๋ยวความจริงก็ปรากฏเอง
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวขึ้นรถไปนะครับ
คือคล้ายกับต้องการจะสื่ออะไรผ่านทางสื่อมวลชนไปนะครับ
ส่วนคนอื่นไม่ได้พูดอะไรนะฮะอีกสามคน
ผู้ต้องหาทั้งห้าคนเนี่ยถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาล

พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องต่อสารขอคัดค้านการประกันตัวนะครับ
ให้เหตุผลว่านี่เป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
และทั้งหมดเป็นอดีตข้าราชการตำรวจ
ทำให้ส่งผลเสียกับรูปคดีได้
ทางรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์
วันนี้ยังพาชุดสืบสวนจากกองบังคับการปราบปราม
นครสวรรค์นะครับในเรื่องการติดตามตัวผู้ต้องหาอีกสองคนที่ยังหลบหนี
หลังจากเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผบตรในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีนี้เนี่ย
ก็มาประชุมคดีนะครับวันนี้ก็มาประชุมกันอีกทั้งวัน
แต่ยังไม่มีการเปิดเผยอะไรออกมานะครับนี่เป็นภาพการประชุมในวันนี้นะครับ
จากล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ท่านได้ฟังการแถลงข่าวไป
แล้วก็การสัมภาษณ์ล่าสุดช่วงหนึ่งทุ่ม
ชุดสืบสวนชุดใหญ่วันนี้เนี่ยยังเข้าไปในห้องทำงานของชุดสืบสวน
ชุดปราบยาเสพติดของภูมิกับโจ้ด้วยนะครับ
เพื่อไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมนี่ฮะบ้านกาแฟตรงเนี้ย ค่ะ
ที่ทำเป็นห้องสืบเขาเรียกห้องสืบศูนย์ห้า
เป็นชุดศูนย์ห้าของสพเมืองนครสวรรค์ห้องที่เกิดเหตุ
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเพื่อไปหาหลักฐานเพิ่มเติม
แต่ตอนนี้กั้นพื้นที่เอาไว้นะครับบุคคลภายนอกเข้าไปไม่ได้ ค่ะ
นี่นะคะก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้
คือสิบตำรวจรีปวีกรหรือต้อมเนี่ยจริงแล้วร้องไห้ตั้งแต่เมื่อวาน
คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมตอนที่คนที่เขานับถือเป็นแม่
คุยโทรศัพท์แล้วก็นักข่าวได้ฟังเสียงก็ร้องไห้ตั้งแต่เมื่อวาน
วันนี้ก็ร้องหนักเลยแล้วบอกว่าขอความเป็นธรรมส่วนดาบโบ้ก็บอกว่าเดี๋ยวความจริงจะปรากฏ
เรื่องของดาบโบ้นี่น่าสนใจนะคะน่าสนใจนักข่าวของเราบอกว่าเป็นพ่อบ้าน
แล้วก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้กำกับโจ้ได้เป็นอย่างดี
เดี๋ยวค่อยค่อยติดตามไปด้วยกันทีนี้ถามว่ามีหลักฐานอะไรในการดำเนินคดี
กับตำรวจทั้งเจ็ดนายนี้บ้างมาดูวัตถุพยานกันหน่อยค่ะ
ที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานได้มีการเก็บรวบรวมมา
เพื่อเป็นหลักฐานในการดำเนินคดีกับทั้งเจ็ดคนนี้นะคะ

หนึ่งคือหลักฐานที่เก็บจากบริเวณเก้าอี้โซฟาสีเทาภายในห้อง
นะคะสองค่ะเศษเส้นผมเส้นขนบริเวณพื้นที่ห้องที่เกิดเหตุนะคะ
ก็คือจุดที่นายมาวินเสียชีวิต
หลักฐานชิ้นที่สามก็คือหลักฐานที่เก็บจากเก้าอี้สีแดง
คือน้ำดื่มสองขวดนะคะ ห้า
เป็นหลักฐานที่เก็บจากโซฟายาวที่อยู่ทางด้านขวาของห้อง
มีขวดน้ำดื่มอีกหนึ่งขวดค่ะ
ค่ะเป็นหลักฐานที่เก็บจากด้ามจับเปิดปิดประตูนี่ค่ะ
ค่ะลายนิ้วมือแฝงที่โต๊ะทำงาน
หลักฐานชิ้นที่เก้าก็คือเป็นการตรวจเก็บเยื่อบุกระพุงแก้มทั้งสองข้างนะคะ
ของทางด้านใบเฟิร์นภรรยาของผู้ตายอะค่ะ
หลักฐานชิ้นที่สิบก็คือไปตรวจเก็บเนื้อเยื่อกระพุงแก้ม
ของคุณแม่ของผู้ตาย
นี่คือหลักฐานสิบรายการค่ะ
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ส่งวัตถุพยานทั้งสิบรายการนี้
ให้กับพนักงานสอบสวนสพมนครสวรรค์เรียบร้อยแล้วนะคะ
คุณผู้ชมค่ะแปลงสีฟันมีดโกนหนวด
ก็จะนำไปตรวจเปรียบเทียบยืนยันตัวบุคคลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูช่วงเช้าวันนี้ที่สพเมืองนครสวรรค์อีกสักครั้งนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยตำรวจเปิดโอกาสให้ญาติ
แล้วก็เพื่อนของผู้ต้องหาเนี่ยมาเยี่ยมกันได้
นี่คือหนึ่งในผู้ที่มาเยี่ยมนะครับ
เขานำของกินของใช้เนี่ยมาเยี่ยมเพื่อนนะร้อยตำรวจโทสุทัศน์เผือกจีนนะฮะ ท่านนี้นะครับเสื้อสีน้ำเงินท่านนี้
เป็นเพื่อนของดาบโบ้ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียว
หนึ่งในผู้ต้องหาบอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ
หลังจากเข้าไปเยี่ยมดาบโบ้บอกว่าวันนี้นำเงินมาสี่แสน
มาขอประกันตัวดาบโบ้ แล้วก็บอกว่านิสัยของดาบโบ้
ความจริงแล้วคือคนดีไม่ใช่คนโหดร้าย
ตอนนี้ก็เลยเห็นใจเพื่อนมากที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้
ทางร้อยตำรวจโทสุทัศน์เนี่ยบอกว่าถ้าใครไปอยู่จุดนั้นในวันเกิดเหตุเนี่ย
แล้วก็โดนสั่งว่าให้ทำแบบนี้เนี่ยโดยนายสั่งเนี่ย
เท่าที่เห็นในคลิปเชื่อว่าไม่มีตำรวจนายไหนเนี่ยอยากให้คนตาย
หรืออยากเอาชื่อเสียงมาทิ้งกับเรื่องนี้
นี่เป็นวิธีการเค้นผู้ต้องหานะไม่น่าจะใช่การรีดไถเงินของผู้เสียชีวิต
เพราะถ้าจะทำแบบนั้นเขาคงไม่มาทำกันบนโรงพักแบบนี้
ก็เลยอยากให้ภูมิกับโจ้เนี่ยออกมามอบตัวนะมาต่อสู้คดี
เมื่อเรื่องมันเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบ
เพราะเขามองว่าลูกน้องของเขาอย่างเพื่อนเขาเนี่ยคือดาบโบ้เนี่ย
ลูกน้องของภูมิกับโจ้เนี่ยตอนนี้ก็ต้องกลายเป็นว่าตกร่างแหไปด้วย
ติดร่างแหไปด้วยกลายเป็นหนึ่งในผู้ที่ต้องมาทำแบบนี้
ทั้งที่คนที่สั่งเนี่ยคือภูมิกับโจ้ที่เป็นนาย
ทำไงได้ล่ะมันไม่ว่าใครอยู่จุดนั้นถึงผมเนี่ยถ้าเกิดวันนั้นไม่อยู่จุดนั้น
ผมก็ต้องโดนอะก็ผมก็เป็นแค่เพื่อนนะครับ

วนกระวายกูเฮ้ยมันทำไมอะไรกันขนาดนี้

เขาร่วมแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
บังคับบัญชามันก็ที่ดีก็มีเยอะนะครับ
องค์กรตำรวจเราถึงอยู่ได้นะครับ

ก็ต้องตามการเวลาไปนะครับแต่

คือคือถ้าไม่มีองค์กรมันอยู่ไม่ได้

เขาเป็นตัวเริ่มต้นแล้วหายตัวไป
แต่คนที่รับกรรมคือลูกน้องเนี่ย
ผมว่าน่าจะมามอบตัวเถอะครับมอบตัว
นะเออว่าไงก็ว่ากันไปต่อสู้คดีกันไปเนอะ

ถ้าผิดถูกยังไงก็คงไม่ถึงกับประหารชีวิตหรอกครับ
นี่นะคะเพื่อนมาเยี่ยมเพื่อนเพื่อนของดาบโบ้
ส่วนนี่ค่ะพ่อมาเยี่ยมลูกค่ะ
นายสมานดิตทองอายุหกสิบสองค่ะ
พ่อของพันธุ์ตำรวจโทระวีโรธดิตทองค่ะ
เดินทางมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์มาเยี่ยมลูกนะคะ
แล้วก็คุยกับนักข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิป
คือพ่อบอกว่าต้องดูว่าใครลงมือก่อน
คือถ้าลูกน้องไม่ทำตามเนี่ยมันจะได้เหรอ
คือลูกเล่าให้ฟังว่าห้ามผู้กำกับโจ้แล้ว
พูดแล้วว่านายอย่าทำนะ
แต่พอนายลงมือคนเป็นลูกน้อง
ก็ไม่กล้าจะทำอะไรไม่กล้าจะห้ามไม่กล้าจะขัดขืน
พ่อบอกว่าขอยืนยันว่าลูกไม่ได้ตั้งใจ

พ่อก็คิดเลยว่าทำไมคนดีต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้
พ่อบอกว่าอยากขอร้องสังคมค่ะ
อย่าเพิ่งตราหน้าว่าลูกเป็นตำรวจชั่ว

คุณพ่อบอกว่าให้พิจารณาเป็นคนไป
แต่ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้เอาผิดเป็นตัวบุคคล
ใครถูกก็ว่ากันไปตามหลักฐาน
มันก็ไม่ดีอะแต่ว่าเหตุการณ์ตรงนั้นมันก็ไม่รู้ว่า
ตายจะเกิดขึ้นเขาก็ได้ห้ามแล้ว นายอย่าทำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอก
น้อยจะทำนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับ
ร้อยพันตำรวจ พันตำรวจตีวิรโชธเนี่ย เขาได้พูดแล้วเขาบอกว่านายอย่าทำนะเขาพูด นาย
เข้าไปเขาก็ วิ่งตามนายมาไง อย่าทำนะ แต่ ครับ เขาพูดอย่างนี้
แต่ทีนี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้จะทำไง
พ่อนี้พ่อไม่แก้ตัวนะว่าลูกพ่ออยู่ในนั้น
แต่ว่าเรามานึกถึงจิตใจว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำ
แล้วก็ทุกคนอย่าลืมนะ
ถ้าคนคนเดียวทำให้คนคนดีทั้งหมดออกไปหมด
แล้วบ้านเราเนี่ยจะมีใครไปจับยาเสพติดอีกไหม

จับได้ก็ปล่อยปล่อย

เชื่อคือถ้าคนไหนมีบุญคุณกับเขา
เขาจะตอบแทนช่วยเหลือ

พี่น้องตำรวจก็ดูว่าเขารักเขามาก

บอกว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
กับคดีที่ตำรวจนำถุงไปคลุมศีรษะ

แต่ตั้งแต่การรายงานข่าวมาเราก็เห็นว่ามีการออกไหมจับไปเจ็ดนาย

แล้วคนอื่นที่เหลือล่ะที่บอกว่าสิบสามนายเนี่ย
เป็นใครกันบ้างจะมีการออกหมายจับเพิ่มไหม

เรื่องนี้นะคะแน่นอนว่าจะต้องมีการดำเนินคดี
ในส่วนของคดีอาญาและดำเนินการทางวินัย
พลตำรวจเอกวิศนุปราสาททองโอสด

เรื่องของการดำเนินการทางวินัยกับตำรวจกลุ่มนี้ค่ะ

ก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ดำเนินการได้ค่อนข้างรวดเร็ว

แล้วก็จะต้องพิจารณาความผิดทางวินัยร้ายแรงด้วย
ส่วนที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพูดไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ว่าน่าจะมีคนเกี่ยวข้องเนี่ยสิบสามนาย
ตอนนี้อยู่ระหว่างพิจารณาตรวจสอบ
อย่างละเอียดเพิ่มเติมอีกหกนายค่ะ

จะมีการดำเนินการทางวินัยเพิ่มยังไงบ้างนะคะ
คือยังไม่ฟันทงว่าทั้งหมดสิบสามนายหรือเปล่า
อาจจะน้อยกว่าหรืออาจจะมากกว่าสิบสามก็ได้

รับว่าการดำเนินการอาจจะไม่รวดเร็วทันใจ
แต่รับรองว่าไม่ปกป้องคนผิด
ถ้าพบใครที่เกี่ยวข้องดำเนินการหมดนะคะ
ทั้งทางวินัยทั้งทางอาญาควบคู่กันไป

ไม่ใช่แค่เจ็ดคนที่ถูกออกหมายจับณตอนนี้

ก็มีการพิจารณาตามระเบียบวินัยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนกัน
ว่าด้วยการกำกับดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา
ซึ่งตามระเบียบการพิจารณาทางวินัย
มีระยะเวลาการตรวจสอบข้อได้จริงสามสิบวันก่อนจะลงความเห็นค่ะ
มันพบหลักฐานก็ตามที่ปรากฏเนี่ย

ก็เลยเสนอเลยว่าให้สอบสวนวินัยร้ายแรง
ปกติเนี่ยการตรวจสอบข้อเท็จจริงเนี่ยใช้เวลา สามสิบ วัน

ว่า ตามคลิปที่ปรากฏเนี่ยมัน น่าจะเชื่อได้ว่า

ก็เลยเจรตำรวจก็เลยเสนอให้สอบสวนวินัยร้ายแรงไปเลย
ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยมีข่าวว่า
ที่กองปราบรามคืนนี้น่าจะมีการแถลงข่าวแน่
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่จะแถลงแบบไหนอะไรยังไงเรื่องอะไรเนี่ย
เป็นเรื่องเกี่ยวกับภูมิกับโจ้เนี่ย

หรือยังจับไม่ได้หรือยังไงเดี๋ยวรอฟังกันแล้วกันนะครับ

พันธมตเอกทิติสันอุทธนผล

หนีหมายจับหนึ่งชั่วโมงหนึ่งวันกับอีกเก้าชั่วโมงและสี่สิบเอ็ดนาทีแล้ว

จะมีการแถลงข่าวของพบตรว่าอย่างไร

เอาสายสินมาพันในโรงพัก

รวมถึงห้องปราบรามยาเสพติดของชุดศูนย์

นี่คุณภูริพัฒน์ไปดูเนี่ยยังมีสายสินอยู่เลยนะฮะ

ตอนนั้นเนี่ยสงสัยนิมนต์พระมาทำพิธีแน่

ตอนนั้นเนี่ยอาจจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
หรือว่าทำพิธีปัดเป่าวิญญาณของ
นายมาวินที่ไปทำร้ายเขาจนเสียชีวิต

ของนายมาวินเนี่ย

ยังทนายเดชาหรือว่าส่งคลิป
เพิ่มเติมไปให้ทนายสิทธาเนี่ยนะฮะ

วันนี้ทีมข่าวของเราที่นครสวรรค์

พบว่าไอ้ภาพทำบุญมีสายสิน

ตั้งแต่ยี่สิบเก้ามิถุนายนนะครับ

มีถวายพระทหารด้วย

มันเกิดขึ้นก่อนน่าจะเกิดเรื่องของ
นายมาวินหนึ่งเดือนได้นะฮะ

วันคล้ายวันเกิดของภูมิกับโจ้เสร็จ
ตำรวจบางนายเขาก็เอาเลขวันเกิดของภูมิกับโจ้เนี่ยไปซื้อลอตเตอรี่

ผลปรากฏว่าออกเลขท้ายสองตัวนี่คือสองเก้าพอดิบพอดี
ตอนนั้นเนี่ยถูกลอตเตอรี่กันแบบแทบทั้งโรงพัก
นะฮะ ทำบุญวันเกิดอะวันเกิดภูมิกับวันไหนก็คือวันนั้นนะคะ
ที่มีสายสินรอบมานะอ๋อคือที่สายสินรอบ
อะนะค่ะมันเป็นวันเกิดภูมิกับข่าวที่มันไปออกว่า
ทำบุญอะไรนะทำบุญคนตาย ไม่จริงไม่จริงไม่จริงไม่จริงค่ะ
ไม่จริงเพราะว่าอันนี้มันเป็นคือคือถามถามใครก็ได้
ถามได้ทุกคนต้องไปดูว่าวันเกิดภูมิกับอะ
วันไหนเขาโยงสายสินกันตั้งแต่วันนั้นเลย คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะ
มาดูประเด็นสำคัญที่เป็นการขยายผลต่อกรณีผู้กำกับโจ้
เรื่องนี้คนพูดถึงเยอะมากจริงเรื่องของความร่ำรวยของผู้กำกับโจ้
ในกรณีการครอบครองรถหรู ยี่สิบเก้า คัน เมื่อวานเราไล่เรียงไปแล้ว
ว่ามียี่ห้อไหนอย่างไรบ้างรวมแล้วเกือบสองร้อยล้านบาท
คุณผู้ชมมันมีหลายประเด็นนะคะไอ้เรื่องของรถหรูเนี่ยค่ะ
ได้มาอย่างไรนำเข้ามาถูกต้องไหมมีใครร่วมขบวนการไหม
เสียภาษีถูกต้องหรือเปล่าพันธุ์ตำรวจโทกรวัตรปานประพากร
อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ แถลงผลการตรวจสอบ
ฐานข้อมูลระบบบริหารคดีของ ดี เอส ไอ ค่ะพบว่ารถของผู้กำกับโจ้
เป็นรถในคดีรถหรูนำเข้าสำแดงราคาต่ำกว่าความเป็นจริงเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีนะคะ
ก็คือรถลัมโบกินีรุ่นอเวนทาดอร์ราคาซื้อขายจากต่างประเทศคือ สี่แสนหกหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
ถ้าคิดเป็นเงินไทยกว่า สิบสี่ ล้านบาทนะคะ คิดเป็นภาษีรวมที่ต้องชำระจริง สี่สิบแปด ล้านบาท
ภาษีอากรที่ชำระไว้แล้ว สิบหก ล้านบาท หมายความว่าภาษีอากรที่ยังขาดชำระคือ สามสิบเอ็ด ล้านบาท
นี่ค่ะซึ่งคดีนี้เนี่ย ดี เอส ไอ มีการดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิด
ซึ่งเป็นผู้นำเข้ารถคันดังกล่าวแปดคนแต่ไม่ได้รวมผู้กำกับโจ้นะคะ
ไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงขบวนการค่ะจากการตรวจสอบทาง ดี เอส ไอ บอกว่า
ผู้กำกับโจ้เป็นผู้ซื้อ มีชื่อเป็นผู้ครอบครองรถคนแรก
ต่อมาเปลี่ยนผู้ครอบครองไปแล้ว ผู้ต้องหาทั้งแปดคนที่ถูกจับไปเกี่ยวกับรถคันนี้
เป็นการกระทำความผิดตามพรบศุลกากร พรบภาษีสรรพสามิต รัฐขาดรายได้จากภาษีอากรรวมแล้ว สามสิบเอ็ด ล้านบาท
คดีนี้ ดี เอส ไอ ส่งสำนวนไปอัยการแล้วนะคะเมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคมปี สองพันห้า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาของอัยการสูงสุด สำหรับคดีรถหรูหลีกเลี่ยงภาษีที่ ดี เอส ไอ ดำเนินการมีทั้งหมด สองร้อยสิบหก คดี
สอบสวนเสร็จสิ้นส่งสำนวนให้อายการแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบคดี
ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการอีกหกสิบหกคดีฟังเสียงอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษค่ะ
ถ้าเป็นผู้ร่วมรู้เห็น กับผู้นำเข้า ก็มีโอกาสที่จะถูกดำเนินคดี
แต่ในเบื้องต้นตอนนี้ มีรายละเอียดเพียงแค่ว่าเป็นผู้ไปซื้อรถคันนี้ นะครับ
แล้วก็ครอบครองอยู่ในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
นี่คือความร่ำรวยนะฮะที่ต้องไปสืบสวนขยายผลกันเพิ่มเติม
ท่านผู้ชมครับล่าสุดมีรายงานนะครับว่า ภูมิกับโจ้ ถูกจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
แต่ไปถูกจับได้ที่จังหวัดชนบุรีนะนะเดี๋ยวต้องรอฟังการแถลงข่าวจากพบตรนะฮะ
ว่าเอ๊ะทำไมไปเจอที่ชนบุรี ค่ะคือมีรายงานว่าจับได้ครบแล้วค่ะ
ทั้งผู้กำกับโจ้ทั้งอีกหนึ่งนายที่หลบหนีไป ก็อีกคนนึงก็คือร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ย
จับได้ที่เพชรชบุรีค่ะนะจับได้คนละที่กันเอาเป็นว่าตอนนี้เจ็ดคนเนี่ย
จับได้ครบแล้วนะวันนี้สองคนเนี่ยจับได้นะฮะก็คือภูมิกับโจ้คนสำคัญนะครับ
เดี๋ยวรอฟังพบตรแถลงข่าวนะฮะ ใช่ค่ะเพราะว่าได้มีการส่งข้อความให้กับนักข่าวอะค่ะ
ใช้คำว่าติดตามการแถลงข่าวจากพบตรที่กองบังคับการปราบราม ปิดคดีผู้กำกับโจ้
คือใช้คำนี้ส่งให้นักข่าวดังนั้นคุณผู้ชมอยู่กับเรา
ติดตามการแถลงปิดคดีผู้กำกับโจ้นะคะ ครับอ่าท่านผู้ชมครับอ่า
ส่วนเรื่องของความร่ำรวยของภูมิกับโจ้เนี่ยโดยเฉพาะรถหรูเนี่ยนะฮะ
ที่ไปตรวจค้นบ้านอย่างที่รามอินทราเนี่ยเมื่อวานนี้เจอรถหรูยี่สิบเก้าคัน
นะทั้งรถยนต์รถตู้ยี่ห้อดังทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
พร้อมกับรายงานเรื่องเส้นทางในการไปเอารถหรูมาแล้วก็ทำเป็นรถหนีภาษีจับได้
ส่งศุลกากรเอาไปขายทอดตลาดต่อแล้วก็รับเปอร์เซ็นต์มาต่อเนี่ยนะครับ อย่างการครอบครองรถหรูทั้งหมด ยี่สิบเก้า คันเนี่ย
แน่นอนว่าเป็นตำรวจ ตั้งแต่ชั้น ยศต่างๆมาจนถึงล่าสุดเป็นผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์เนี่ยเงินเดือนตอนนี้ก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท
แต่ทำไมถึงมีรถหรูเยอะเหลือเกินอย่างเช่นลัมโบกินี่คันหนึ่งก็สี่สิบเจ็ดล้านนะฮะ
Lamborghini Aventador แอล พี เจ็ดสองศูนย์สี่ ห้าสิบ ปีนะปี สองพันสิบสาม
ราคาเริ่มต้นคือสี่สิบเจ็ดล้านบาทเป็นรุ่นฉลองครบห้าสิบปี
คันนี้สีเหลืองนะครับผลิตทั้งโลกแค่หนึ่งร้อยคัน
และภูมิกับโจ้เป็นคนแรกในประเทศไทยที่ได้เป็นเจ้าของคันนี้
ส่วนกรมศุลกากรเนี่ย ท่านก็ไปตรวจสอบต่อนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการเอารถหรู
ตำรวจที่ชื่อพันธุเอกทิติสันหรือว่าภูมิกับโจ้จับได้
เอามาส่งสุรกากรเอาไปประมูลขายแล้วก็รับเปอร์เซ็นต์ค่ารางวัลต่างไปเนี่ยนะครับ
กรมศุลกากรไปตรวจสอบเนี่ยพบว่าภูมิกับโจ้ เป็นเจ้าของสำนวนคดีนำส่งรถหรู
ให้กรมศุลกากรตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพัน
ตอนนั้นเป็นตำรวจอยู่ที่ปสปราบรามยาเสพติด ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยหกปีเนี่ย
นำส่งรถหรูให้กรมศุลกากรสามร้อยหกสิบแปดคัน
นี่นะฮะสามร้อยหกสิบแปดคันเนี่ยมูลค่ากว่า
กรมศุลกากรนำเข้าสู่กระบวนการต่างๆ ประมูลขายทอดตลาด
ไปแล้วสามร้อยหกสิบสามคันนะยังเหลือที่ขายไม่ออกอีกห้าคัน
แต่เอาเป็นว่าทุกคันเนี่ยเขาได้รางวัลทั้งนำจับ
แล้วก็ค่ารางวัลค่าสายข่าวนะรางวัลนำจับและค่าสายข่าว
ทั้งสองส่วนนี้เนี่ยคิดรวมแล้วเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินจากการประมูลได้
แล้วคิดดูฮะ ขายทอดตลาดไปได้แล้วสามร้อยหกสิบแปดคันเนี่ยคูณเข้าไป
ภูมิกับโจ้จะได้เงินไปแล้วเท่าไหร่ตั้งแต่ปีห้าสี่ถึงปีหกศูนย์นะครับ
คือมีข้อมูลว่าวิธีการของภูมิกับโจ้เนี่ยตั้งแต่เป็นตำรวจแล้วก็ทำงานปราบรามยาเสพติด
พื้นที่ชายแดนใต้นะฮะ เขาก็จะไปซื้อรถหรูจากประเทศเพื่อนบ้าน
ซึ่งแน่นอนว่าภาษีเนี่ยเขาถูกกว่า นะอย่างมีคันนึงเนี่ยเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะ
ซื้อจากประเทศเพื่อนบ้านในราคาแค่สี่แสน ถ้าซื้อที่ไทยเนี่ยราคาเนี่ยโอ้โหหลายล้านแน่
สามล้านสี่ล้านห้าล้านเนี่ยประมาณนั้นไปเลยนะครับซื้อสี่แสนขับเข้ามาในไทยนะ
ก็ลักลอบเข้ามานั่นแหละ แต่ว่าตัวเองเป็นตำรวจไงก็เอาเข้ามาได้นะครับ
เสร็จแล้วก็ทำทีว่าผมเนี่ยจับรถคันนี้ได้แต่หาคนเกี่ยวข้องไม่ได้
หาผู้ต้องหาไม่ได้แต่เป็นรถต้องสงสัยลักลอบนำเข้าแน่ๆผิดกฎหมาย
ผมเอามาส่งศูนย์ละกากร ศุลกากรเขาก็รับมอบ
แล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการทางคดีต่างๆพอเสร็จสับเรียบร้อย
ภูมิกับโจ้ไปซื้อมาสี่แสนนะฮะ เอาออกไปประมูลเนี่ย
ตอนนั้นประมูลได้ราคาสองล้านบาทค่ะภูมิกับโจ้เป็นผู้นำส่ง
แน่นอนว่าได้รางวัลนำจับแล้วก็ค่าสายข่าวด้วยนะฮะ
รางวัลนำจับยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่าสายข่าวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
รวมเป็นสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่ากับว่าสองล้านที่ประมูลได้
ภูมิกับโจ้ได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือ เก้าแสนบาท ซื้อรถมา สี่แสน
หักต้นทุนไปก็ยังได้กำไรห้าแสนบาทค่ะแต่เขามีหลายยี่ห้อนะฮะ
จากทั้งหมดในช่วงปี ห้าสี่ถึงหกศูนย์ สามร้อยหกสิบแปด คันเนี่ย
ที่ขายไปได้แล้วสามร้อยหกสิบสามคันมันไม่ใช่แค่รถบีเอ็มเท่านั้น
มีรถหรูยี่ห้อดังดังอีกเยอะแยะไปหมดแต่ลองเอาง่ายง่ายถ้าเราเอา
เก้าแสนคูณก็แล้วกันนะราคาเนี่ยที่เขามีรายงานกันเนี่ย
เก้าแสนคูณสามร้อยหกสิบแปดเท่ากับว่าภูมิกับโจ้จะต้องได้ค่าเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งไปแล้ว
จากการประมูลของกรมศุลกากรเนี่ย สามร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท ค่ะ
ในช่วง หก ปีนะฮะโอ้โหคุณสามารถมีรายได้ตรงนี้ถึง สามร้อยหกสิบเอ็ด ล้าน
สามร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทอันนี้นับแบบไม่ใช่ราคารถหรูนะ
ถ้ามีราคาแพงกว่านี้อาจจะมากกว่านี้ก็ได้ อธิบดีกรมศุลกากร
นายพัชระอนันตสินนะครับตอนนี้สั่งให้หน่วยงานภายในของกรมเนี่ย
มีการชำระภาษีถูกต้องหรือเปล่าเพื่อดำเนินการตามกฎหมายที่อาจเกี่ยวข้อง
กับกรณีนี้โดยให้ตรวจสอบให้เสร็จสิ้นภายในเจ็ดวัน
แล้วยังได้ขยายผลในการเข้าไปตรวจสอบรถยนต์ที่มีชื่อภูมิกับโจ้
เป็นผู้ครอบครองสิบสามคัน
ในจำนวนนี้มีใบขนเข้ามาถูกต้องห้าคันอย่างเช่นโฟลกปอเช่
แล้วก็มีรถที่มาจากการประมูลสองคันคือปอเช่กับเบลลี่
มีรายงานว่าสมัยที่ดูแลพื้นที่ภาคใต้ทำคดียาเสพติด
ตอนนั้นก็ทำคดียาเสพติดรายใหญ่หลายคดี
พร้อมกับการนำส่งรถหรูให้กับสุรกากรด้วย

เขาจะใช้วิธีการเหมือนกับที่ปรากฏเป็นคลิปเป็นข่าวณขณะนี้หรือเปล่า
อืมเอาล่ะค่ะนี่คือเรื่องของรถหรูนะคะ
อย่างที่บอกว่ามีหลายประเด็นนะคะเกี่ยวเนื่องกับคดีนี้นะคะ
ต้องขยายผลกันต่อเพิ่มเติมค่ะ
คดีของภูมิกับโจ้กับพวกนะฮะ
คลุมศีรษะของผู้ต้องหาคดียาเสพติด

สุดท้ายเนี่ยเขาเสียชีวิตนะครับเป็นคดีใหญ่นะฮะตามคดีกันมาหลายวันนะครับ
ล่าสุดณขณะนี้ ทั้งเจ็ดคนเนี่ยถูกจับได้ครบหมดแล้วนี่คือสองคนล่าสุดและคนนี้คือคนสำคัญ
ภูมิกับโจ้ พันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลอดีตภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์
ที่เห็นอยู่นี่คาดว่าเป็นห้องควบคุมตัวหรือว่าห้องสอบสวน ในกองปราบปรามกองบังคับการกองปราบปรามที่กรุงเทพนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ตามการแจ้งข่าวของทางตำรวจมายังสื่อมวลชนที่บอกว่าประมาณสามทุ่มวันนี้เนี่ย
ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะทุกผู้ชมครับ จากที่มีข่าวว่าไปชายแดนประเทศเพื่อนบ้านก็มี นะจะขอมอบตัวที่
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหกก็มี
จะมาขอมอบตัวที่กองปราบรามก็มีสุดท้ายล่าสุดณขณะนี้
คือถูกจับได้ที่จังหวัดชนบุรี ส่วนอีกคนนึง
ผู้ต้องหาอีกคนนึงที่วันนี้ก็จับได้เหมือนกันนะครับ ค่ะ
ก็คือ ร้อยตำรวจโทธรณินมาศวันนา อดีตรองสารวัตรปราบราม
ของภูมิกับโจ้เนี่ยนะครับ จับได้ที่จังหวัดเพชรชบุรีนะฮะ
วันนี้เนี่ยที่คาดว่าจะมีสักประมาณสามทุ่มเนี่ยนะฮะอีกไม่ถึงชั่วโมงเนี่ย
ผบตรท่านจะให้รายละเอียดว่าอย่างไรบ้าง
นี่คือล่าสุดที่กองบังคับการกองปราบรามนะครับที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะนี่คือภาพสดเลยนะคะที่หน้ากองบังคับการปราบรามนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในภาพจะเห็นกองทัพสื่อมวลชนค่ะ
ปักหลักรอติดตามการแถลงข่าวนะคะจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพราะว่าได้มีการส่งข้อมูลไปให้กับนักข่าวนะคะว่าจะมีการแถลงข่าว
ปิดคดีผู้กำกับโจ้ภายในคืนนี้เบื้องต้นคาดว่าประมาณสามทุ่ม
ดังนั้นคุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะทันทีที่มีการแถลงข่าว
เราจะตัดภาพสดไปที่กองบังคับการปราบรามทันที
เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พร้อมที่จะรายงานสดความคืบหน้าที่บริเวณดังกล่าวนะคะ
เชื่อว่าเป็นคดีที่คุณผู้ชมรอติดตามแล้วค่ะ
ตอนนี้คุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่กองบังคับการปราบราม
เห็นว่าพร้อมที่จะรายงานบรรยากาศเข้ามานะคะ
คุณสิริวัลคะอยู่ในสายกับเราใช่ไหมคะ
ค่ะคุณเขมสอนคุณภาคภูมิสวัสดีค่ะ ครับ ค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศการรอคอยเป็นยังไงกันบ้างคะ
ได้เห็นภาพอะไรเคลื่อนไหวที่กรมบังคับการปราบรามบ้างไหมคะ
ตอนนี้นะคะบรรยากาศที่กองปราบปรามนะคะ
ก็มีสื่อมวลชนมารอเพื่อที่จะ ฟังการแถลงข่าวของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
คุณเขมสอนคะที่ตอนนี้นะคะหลังจากที่เราได้เห็นภาพ ที่เผยแพร่พร้อมๆกันนะคะในโซเชียลมีเดียนะคะ
ว่าขณะนี้เนี่ยตัวของ ผู้กำกับโจ้นะคะได้ อยู่ที่กองปราบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งในภาพที่มีการเผยแพร่ค่ะทางผบตรก็ได้มีการนั่งพูดคุยนะคะในลักษณะน่าจะเป็นการสอบสวนเบื้องต้น
กับทางผู้กำกับโจ้ค่ะในลักษณะที่มีการผูกมัดมือด้วยพลาสติกอ่อนนะคะแล้วก็มีกันหลายคนเลยค่ะ
สื่อมวลชนก็ยังค่ะค่ะ

ร้อยตำรวจโทธรณินนี่มาได้ตัวมาพร้อมกันไหมฮะที่จะแถลงข่าว
ครับอีกคนนึงร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ยค่ะยังไม่สามารถที่จะ นำจับกลุ่มมาในครั้งนี้ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้นะคะรอ
เวลาที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะทางผบตรเนี่ยจะแจ้งมาให้กับสื่อมวลชนค่ะ
เบื้องต้นก็แจ้งไว้ว่าประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา

เพราะมีรายงานข่าวว่าต้องรอให้พลตำรวจ
เอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะคะเดินทางกลับมาจากนครสวรรค์นะคะ
ก็จะเป็นการนั่งแถลงข่าวพร้อมกันกับผบตร.
แล้วก็ผู้กำกับโจ้ค่ะที่กองปราบปรามค่ะ
ได้มีโอกาสเห็นจังหวะที่ควบคุมตัว
ผู้กำกับโจ้กับผู้กองธรณินเข้าไปที่กองปราบกันบ้างไหมคะ
คือวันนี้นะคุณเกมมาสอนค่ะสื่อมวลชนที่มารอที่กองปราบ
ก็มารอกันตั้งแต่เวลาประมาณสักสิบแปดนาฬิกา
ซึ่งหลังจากที่มีการแจ้งกับผู้สื่อข่าวค่ะ
ว่าจะมีการแถลงข่าวของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ตอนแรกเนี่ยหลายคนก็ยังไม่ได้คาดคิดนะคะว่าการแถลงข่าวในวันนี้เนี่ย
จะมีการนำตัวภูมิกับโจ้มาร่วมแถลงข่าวด้วย
แต่ว่าเมื่อเวลาประมาณสักก่อน สิบเก้านาฬิกาก็มีการเผยแพร่ภาพ
สื่อมวลชนก็ได้ติดตามแล้วก็เห็นภาพพร้อมกันปรากฏว่า
มีการเผยแพร่ภาพผู้กำกับโจ้นั่งอยู่กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งจังหวะที่มีการควบคุมตัวขึ้นไปเนี่ยค่ะ

หรือว่าได้รับข้อความว่าให้ไปรอการแถลงข่าวกันตั้งแต่กี่โมงอะคะ
สื่อมวลชนได้รับข้อความแจ้งต่อๆกันนะคะคุณเขมสอนค่ะ

ก็เป็นการแจ้งว่าทางผบตรจะแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีนี้นะคะ
เบื้องต้นเป็นการแจ้งว่าแถลงข่าวเกี่ยวกับคดีนี้
แต่ยังไม่มีการบอกนะคะว่าจะเป็นการนำตัวภูมิกับโจ้มาร่วมแถลงด้วย
จนมีการเผยแพร่ภาพ
ที่เราได้เห็นพร้อมกันว่านั่งอยู่พร้อมกับพบตร.
ตอนนี้ก็ รอเพียงการแจ้งการส่งสัญญาณมา
นะคะว่าจะมีการให้สื่อมวลชนขึ้นไปที่ชั้น๒

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสื่อมวลชนก็พร้อมกันหมดทุกคนแล้วค่ะ

รอเพียงการส่งสัญญาณของทางเจ้าหน้าที่

ดังนั้นก็ไม่มีนักข่าวที่ไปถึงกองบังคับการปราบปรามทันจังหวะที่ได้เห็นการควบคุมตัว
ผู้กำกับโจ้กับผู้กองธรณินเข้าไปอะนะคะ

เอาละค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดมีความเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะติดต่อกลับไปที่คุณสิริวัล
หากมีอะไรเพิ่มเติมหรือมีความคืบหน้าความเคลื่อนไหวอะไรคุณสิริวัลรายงานมาได้ทันทีนะคะ
ทุกผู้ชมครับก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ยถูกควบคุมตัวได้ที่เพชรชบุรีนะฮะ
ส่วนภูมิกับโจ้ พันตำรวจเอกธิติสันเนี่ยถูกควบคุมตัวได้ที่ชลบุรี
แต่ที่เห็นที่กองปราบแน่เนี่ยคือภูมิกับโจ้
ร้อยตำรวจโทธรณินอาจจะอยู่ในช่วงของการนำตัวมาก็ได้แล้วก็รอการแถลงข่าวซึ่งผู้สื่อข่าวเราอยู่ที่นั่นอยู่แล้วนะฮะ
ล่าสุดเนี่ยนะครับ ทาง มีทนายความท่านหนึ่งนะฮะเดินทางมาที่กองปราบรามเมื่อช่วงค่ำๆนะฮะ
จะเตรียมทนายไว้ให้ตามสิทธิ์หรือว่าผู้ต้องหาติดต่อมาเองอะไรยังไง
เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับแต่ตอนนี้คุมตัวได้แน่นะฮะ
ดังนั้นตอนนี้รอนะคะอยู่กับเราไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
ทันทีที่มีการแถลงจากกองบังคับการปราบรามเราจะตัดสดไปที่นั่นทันทีค่ะ
จับได้ครบถ้วนแล้วเจ็ดคนนะคะอืม
เดี๋ยวไปดูห้าคนหน่อยนะห้าคนที่จับได้ก่อนนะครับ
จับได้ก่อนตั้งแต่เมื่อวานนี้นี่คือห้าคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียวดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่น
พันตำรวจรีระวีโรธดิตทองร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาค
และสิบตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็ว
ซึ่ง เป็นหนึ่งอ่าเป็นห้าคนในเจ็ดนะฮะที่ร่วมกันทำร้ายร่างกายนายมาวินจนเสียชีวิต
วันนี้ตำรวจคุมตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการสอบปากคำแล้ว
นี่ฮะนี่คือภาพตอนที่นำออกมาเมื่อเช้า
แต่ว่าคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ ถึงขั้นร้องไห้เลยนะฮะ
คนนี้คือสิบตำรวจรีปวีกรนะครับทุกผู้ชมครับ
ตอนเขาเจอสื่อมวลชนที่อยู่ที่หน้าสพเมืองนครสวรรค์เนี่ย
เขาพยายามตะโกนบอกกับสื่อมวลชนบอกกับผู้สื่อข่าว
บอกขอความเป็นธรรมให้ด้วย พูดอย่างนี้อยู่สองสามรอบนะครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยนะฮะ
พูดอะไรหน่อยไหมคะ ขอความยุติธรรมให้ไหมพี่คะพูดอะไรหน่อยไหม อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวความจริงเดี๋ยวความจริงปรากฏเอง พี่โบเรื่องราวมันเป็นยังไงพี่โบ พี่โบ เยอะมีอะไรพูดไหมครับ มีอะไรพูดไหมมีอะไรพูด
ไหมพูดได้นะ มีอะไรพูดไหม มีอีกเสียงนึงเนี่ย

นั่นคือดาบโบ้นะครับ
ดาบตำรวจวิสุทธิ์นะฮะ มีอะไรพูดไหมมีอะไรพูดไหมพูดได้
เขาบอกเดี๋ยวความจริงจะปรากฏเอง
นี่เป็นช่วงที่ทั้งห้าคนนะครับ
เพื่อเดินทางไป ฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์

พนักงานสอบสวนยื่นคำร้องต่อสารขอคัดค้านการประกันตัว

เกรงว่าจะออกมายุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน
แล้วจะส่งผลเสียต่อรูปคดีได้
ส่วนอีกสองคนก็นี่ฮะผู้กำกับโจ้
ในวงกลมแดงเนี่ยฮะตอนนี้อยู่ที่กองปราบรามแล้ว

พร้อมกับอีกคนนึงคือคือร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ย
มีข่าวว่าจับได้เหมือนกันแต่อยู่ที่เพชรชบุรี
ทางตำรวจนครสวรรค์เนี่ยวันนี้ ยังคงเดินหน้าในการหาพยานหลักฐานต่างๆเพิ่มเติมนะครับ
วันนี้ชุดสืบสวนเนี่ยเข้าไปที่ห้องสืบสวนตามภาพในกล้องวงจรปิดที่สภ.เมืองนครสวรรค์ด้วย
ห้องทำงานของ ชุดปราบรามยาเสพติดหรือว่าชุดศูนย์ห้าของสพมนครสวรรค์
ที่เดิมเนี่ยเป็นร้านกาแฟเก่าเขาเรียกว่าบ้านกาแฟนะครับ
ซึ่งก็ได้เข้าไปดูเรื่องของพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะฮะ
อันนี้เป็นภาพตอนที่ประชุมกันเมื่อเช้าเดี๋ยวถ้ามีภาพที่ห้องสืบสวนที่เขากั้นพื้นที่เอาไว้
ห้องสืบศูนย์ห้าครับห้องที่เกิดเหตุเนี่ยนี่นะครับ
ตอนนี้ก็กั้นพื้นที่เอาไว้แล้วเป็นพื้นที่ห้ามเข้า
แต่วันนี้ตำรวจเนี่ยไปหาพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติม
เพื่อนำไปประกอบสำนวนคดีที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับคดีนี้
ค่ะ ซึ่งที่บริเวณจุดนี้ค่ะ มีรายงานข่าวว่าก็เขาอยากจะให้รื้อไปเลย
ถ้าจะมีการสอบปากคำสอบสวนผู้ต้องหาไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็ตาม
กระทั่งคดียาเสพติดก็อยากจะให้เข้าไปที่โรงพัก
ก็จะได้เห็นว่าเข้าไปอย่างไรมีการสอบปากคำอะไรยังไง
จะได้ค่อนข้างชัดเจนเพราะว่าตรงนี้มันจะแยกทางเข้าไป
นี่นะคะทีนี้ค่ะต่อเนื่องจากคุณภาคภูมิ
พอนำตัวทั้งห้าผู้ต้องหาไปสารจังหวัดนครสวรรค์
ตำรวจยื่นคำร้องฝากขังตำรวจทั้งห้าคนเป็นการฝากขังครั้งที่หนึ่ง
พนักงานสอบสวนคัดค้างการประกันตัวเพราะว่าเป็นคดีร้ายแรง
ตามคำร้องระบุพฤติการว่า สี่ สิงหาคม
ผู้ต้องหากับพวกได้ร่วมกันจับกลุ่มตัวนายมาวินผู้เสียชีวิต
กับนางสาวใบเฟิร์นแฟนสาว
ที่ร่วมกันนำยาบ้ามาจำหน่ายให้กับสายลับของกลุ่มผู้ต้องหาที่ทำการล่อซื้อ
โดยจับกลุ่มตัวได้ที่ร้านสะดวกซื้อตลาดนัดหน้าค่ายจิรประวัติอำเภอเมืองนครสวรรค์
ต่อมานายมาวินผู้ต้องหาได้ข้อมูลมาว่า
ซุกซ่อนยาบ้าเอาไว้จำนวนมาก
ห้าสิงหาคมผู้ต้องหากับพวกก็เลยเค้นสอบ ครับ
หาที่ซ่อนของยาบ้า จนนายมาวินเสียชีวิต
แล้วกลุ่มผู้ต้องหาไม่ได้ตรวจยึดยาเสพติด
และรถที่ตรวจยึดได้ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดี
ตำรวจรีปวีกรผู้ต้องหาคนที่สี่
ยื่นคำร้องขอประกันตัวนะคะ
สารจังหวัดนครสวรรค์พิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหา
ประกอบพฤติการแห่งคดีเห็นว่าคดีนี้เป็นคดีอุกชะกัน
อัตราโทษสูงเป็นเรื่องร้ายแรงประกอบกับเป็นพนักงานสอบสวน
ได้มีการคัดค้านการประกันตัวเอาไว้ด้วย
ถ้าให้ปล่อยตัวชั่วคราวไปเชื่อว่าจะหลบหนี
จึงไม่มีเหตุสมควรให้ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ
ตำรวจรีปวีกร ไม่ได้ประกันตัวนะคะ
ส่วนผู้ต้องหาอีกสี่คนไม่มีใครยื่นคำร้องขอประกันตัวเลยค่ะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็ควบคุมตัวส่งเรือนจำเลยนะคะ
เรือนจำจังหวัดนครสวรรค์ทันทีทั้งห้าคน
พลตำรวจรีระพีพงศ์สุขภัยบูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
พูดถึงกรณีชุดสืบสวนสอบพ่อของผู้เสียชีวิต
ประเด็นจำนวนเงินห้าล้านบาทที่มีการกล่าวอ้างว่าจ่ายสินบนเพื่อปิดคดี
และมีรายงานว่าพนักงานสอบสวนมีหลักฐาน
พร้อมจะแจ้งข้อหาพ่อของผู้เสียชีวิตในข้อหาให้การอันเป็นเท็จต่อเจ้าหน้าที่

คือจะต้องพิจารณาถึงพยานหลักฐานที่จะสาวไปถึงนะคะ
ซึ่งถ้าพบว่ามีหลักฐานตำรวจก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมาย
แต่ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้บอกว่ามีหลักฐานหรือไม่ในประเด็นตรงนี้ค่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับวัยรุ่นชายคนหนึ่งนะฮะ
น้องเขาอายุสิบเจ็ดปีนะครับ น้องเขาบอกกับเรานะครับ

เขาเคยถูกชุดปราบรามยาเสพติดหรือว่าชุดปศ๐๕
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาหลายเดือนก่อน
เขาให้ข้อมูลกับเรานะฮะบอกกับคุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเรา

ตอนนั้นน้องเขานั่งอยู่ที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่งนะ
ซึ่งเขาจำได้แม่นเลยนะว่าใครเป็นใครหน้าตาเป็นอย่างไรบ้างเนี่ย
ขับรถผ่านมาแล้วขอตรวจค้นซึ่งตอนนั้นน้องเขาก็ให้ความร่วมมือในการตรวจค้นอย่างดี
แต่อยู่ตอนที่ตรวจค้น ถูกล็อกคอนะครับแล้วก็พาขึ้นรถ
พาไปห้องสืบสวนห้องเดียวกับที่เป็นข่าวกับที่เห็นในภาพในกล้องวงจรปิด

ตอนนั้นเนี่ยตำรวจห้าหกคนเนี่ย ได้แยกออกไปที่ห้องด้านหลังนะแยกตัวน้องเข้าไปนะครับ
ซึ่งข้างหลังเนี่ยมันเป็นห้องครัว แล้วก็ทำการตรวจปัสสาวะ แต่ปรากฏว่า
ไม่มีอะไรสารเสพตกสารเสพติดไม่เจอนะฮะตำรวจก็ทำประวัตินะ
แล้วก็พบว่าตัวน้องเขาอายุสิบเจ็ดปีก็เลยถามว่าอ้าวแล้ว
ใครเนี่ยพามานะครับน้องก็ให้ข้อมูลไปบอกว่าถูกตำรวจชุดพี่แหละพาผมมา
แต่ว่าชุดที่ตรวจเนี่ยเขาอีกชุดหนึ่งชุดที่พามาเนี่ยเดินออกไป
แล้วก็ชุดที่พาไปตรวจปัสสาวะเนี่ยเป็นอีกคนนึง ตอนนั้นตำรวจชุดนั้น
ก็เลยไปเรียกเอาเงินกับรุ่นพี่ของตัวเองที่มีอยู่สี่คน
เรียกคนละหมื่นสองหมื่นบาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัวเพราะว่าโดนคุมกันมาหลายคน
ซึ่งถ้าเกิดจะไม่ให้ก็ไม่ได้เพราะเกิดไม่ให้เนี่ยจะถูกดำเนินคดีนะ
มีรุ่นพี่คนนึงเนี่ยต้องนอนอยู่ในห้องนั้นห้องที่เป็นห้องสืบเนี่ย
ตามภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยนอนอยู่คืนนึงถึงจะหาเงินมาจ่ายให้กับตำรวจชุดนั้นได้
เพื่อแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีที่ถูกควบคุมตัวมา
ใช่เขาไม่ทำตามที่ใช่ไม่ทำตามกฎหมายเขานึกจะเอาตังค์เขาเก็บไว้เลย
โหเกินไปผมคิดว่าเออดีนะพวกผมพวกพี่ผมรอดอะไม่โดนขนาดเนี้ย นี่ฮะ
นั่งอยู่เลยเวลาเคอร์ฟิลล์ถูกล็อกตัวมาเลย

ถ้าไม่ให้เงินก็ไม่รู้ว่าจะถูกข้อหาอะไรยังไงบ้าง
แต่น้องคนนี้เขาบอกเขาโชคดีตรวจปัสสาวะไม่มีสารเสพติดนะฮะ
แล้วก็บอกกับเรานะครับบอกว่าตกใจมากนะครับตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
แต่ตอนนี้ดีใจมากที่ทราบว่าตำรวจชุดนี้ถูกจับแล้ว
เพราะถ้ายังอยู่เนี่ยไม่รู้ว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
เกิดขึ้นอีกมากน้อยขนาดไหนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกล้องวงจรปิดถือว่าเลวร้ายมาก
แล้วน้องก็บอกนี่ผมถือว่าผมโชคดีมากนะคือวันนั้นเนี่ยถ้าผมโดนแบบนั้นเนี่ย
อืมโอ้โหไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะถือว่าโชคดีมากที่ผมไม่โดนทำร้ายในวันนั้น
ค่ะนี่นะคะคุณผู้ชมอยู่กับเรานะคะเดี๋ยวรอการแถลงข่าวจากทางผบตร.
จากกองบังคับการปราบรามนะคะเพราะว่าจับได้แล้วครบแล้ว
ผู้กำกับโจ้นะคะและผู้สื่อข่าวรายงานมาว่าผู้กำกับโจ้เปิดปากแล้วด้วย
พูดว่าไม่ได้เรียกเงินสองล้านตามที่เป็นข่าว แล้วก็ไม่ได้หนีไม่มีใครพาหนี
แต่ตกใจเลยกลับไปตั้งหลักค่ะ แล้วบอกว่าขอโทษที่ทำให้ตำรวจภาพลักษณ์เสียหาย
ครับบอกว่าที่ก่อเหตุไปถามหายาเท่านั้นไม่ได้เรียกเงินสองล้าน
เรื่องต้นได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวรอการแถลงข่าวชัดอีกที
จากกองบังคับการปราบรามนะคะคาดว่าน่าจะประมาณสามทุ่ม
ทีนี้มาดูประเด็นนี้เพิ่มเติมค่ะคือทีมข่าวของเราเนี่ย
ได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวเป็นข้าราชการระดับสูง
แต่ขอไม่เปิดเผยตัวตนนะคะแหล่งข่าวรายนี้เปิดเผยพฤติกรรม
และความเป็นมาของผู้กำกับโจ้ บอกว่าผู้กำกับโจ้
ไม่ได้มุ่งเน้นในเรื่องของการทำงานสักเท่าไหร่

จะเห็นว่าผู้กำกับโจ้ไม่เคยอยู่ในสถานีตำรวจมาก่อนด้วยซ้ำ
เพราะว่าเริ่มต้นทำงานในหน่วยงานระดับสูงกว่าท้องถิ่น

เริ่มทำงานตำแหน่งสารวัตรในกองกำกับการสอง
กองบังคับการปราบปรามยาเสพติดหนึ่ง
แล้วก็ขยับขึ้นเป็นรองผู้กำกับการค่ะ
แล้วก็มาทำงานระดับท้องที่ตอนย้ายมาเป็นรองผู้กำกับที่สภ.เมืองพิษณุโลกนะคะ

ที่เป็นงานบริการให้บริการประชาชนเนี่ย
ก็ต้องดูแลผู้ใต้บังคับบัญชา
แล้วก็ต้องสามารถครองตนครองคนครองงานให้ได้
แต่ผู้กำกับโจ้ไม่เคยผ่านงานลักษณะแบบนี้มาก่อน
ลูกน้องของผู้กำกับโจ้ที่ย้ายให้มาทำงานด้วย
ก็ไม่ใช่คนในพื้นที่เพราะว่ามาจากเชียงใหม่

แต่พอมาทำงานแล้วก็ไม่ดูแล
เมื่อพ่อแม่หรือญาติพี่น้องลูกน้องป่วยก็ไม่อนุญาตให้กลับไปเยี่ยมเหมือนกับว่าไม่ดูแลขวัญกำลังใจของผู้ใต้บังคับบัญชาอันนี้แหล่งข่าวให้ข้อมูลมานะคะ
แหล่งข่าวคนนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า
วันแรกเนี่ยนะที่ผู้กำกับโจ้มารับตำแหน่งผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์

ตำรวจที่คอยดูแลผลประโยชน์ของโรงพัก

ซึ่งเขาใช้คำว่า

แล้วก็ผู้กำกับโจ้ชอบอ้าง

ให้ทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องไปด้วยกัน
ปกติแล้วตำรวจที่จบใหม่
จะไม่มาดูแลเมืองใหญ่แบบนี้นะคะแหล่งข่าวบอก

ขึ้นมาเป็นผู้กำกับสพเมืองได้ยังไง
เขาไม่เคยอยู่สถานีมาเลย เท่าที่ดูประวัติ เขาจะอยู่ในหน่วยที่มัน สูงแต่จากพื้นที่เช่นปสหรือหน่วยอะไรที่มันไม่เคยลงมาเป็นสถานีนอกจากไปอยู่ อ่าทางพิโลกอยู่หน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้

แล้วในส่วนของที่พวกลูกน้องที่เขาเอามาเนี่ย

เห็นว่าสารวัตรสืบเนี่ยรู้สึกจะมาจากเชียงใหม่นะ

มีข่าวมานะว่าว่าแม่เมียมันป่วยเนี่ยมันก็นี่ก็ไม่ให้ไปเยี่ยมเมีย
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันมันกดดันจริงไหมที่เขาว่าไอ้โจ้เนี่ย
เป็นคนทำโผภาคเวลาเรา
มันไม่มันมันมันมันไม่รู้ว่าการแต่งร่างตรงนี้เนี่ยมันคือ
เด็กๆเนี่ยจบใหม่ๆหรือขึ้นใหม่ๆเนี่ยได้เหตุผลแล้วเนี่ย ในความน่าจะเป็นแล้วมันไม่ควรที่จะมาอยู่อะไรอำเภอเมือง
ณะนี้นี่มันมีปัญหานะ คือ
เราก็ต้องแปลงเสียงแหล่งข่าวที่ให้ข้อมูลของเราแบบนี้นะคะ
คุณผู้ชมคะแหล่งข่าวคนนี้บอกอีกว่าเขาก็ไม่รู้สาเหตุนะ
ผู้กำกับโจ้ลงมือก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ว่าก่อเหตุเพื่ออะไร
อยากได้ผลงานหรืออะไรมันคาดเดาไม่ได้
รับว่าที่ผ่านมาไม่เคยเข้ามาตรวจเยี่ยมที่โรงพัก
แต่ได้ข้อมูลมาจากผู้ใต้บังคับบัญชาและตำรวจระดับเดียวกันกับผู้กำกับโจ้
ก็คือไม่มีใครอยากยุ่งด้วย
มีแต่คนบอกว่าไม่มีใครอยากยุ่งด้วย
ทีมข่าวของเราก็ได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าการกระทำในลักษณะแบบนี้ของตำรวจอาจเคยมีอยู่บ้างหรือยังมีอยู่นะคะ
แต่ไม่มีตำรวจระดับผู้กำกับหรือหัวหน้าหน่วยลงมือก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
ที่ผ่านมาก็จะเป็นลักษณะของตำรวจชั้นผู้น้อย
แต่เหตุการณ์นี้ผู้กำกับลงมือทำซะเอง แล้วการที่ผู้ต้องหาเนี่ยเสียชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นตำรวจระดับไหนก็ทำแบบนี้ไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจระดับไหนก็ต้องรับโทษตามกฎหมายค่ะ
ท่านผู้ชมครับมันมีประเด็นที่เขาพูดถึงกันอยู่ว่าเอ๊ะลักษณะพฤติกรรมต่างเนี่ยเอา
เห็นจากภาพในกล้องวงจรปิดที่เขาไปทำร้ายผู้ต้องหาจนเสียชีวิตเนี่ยนะครับ
ตกลงแล้วความผิดของแต่ละคนเนี่ยมันหนักมันเบามันมากมันน้อยขนาดไหน
แม้ตอนนี้จะถูกออกหมายจับเป็นข้อหาที่เหมือนกันทุกคนทั้งเจ็ดคน
แต่บางคนเขาบอกเขาถูกนายสั่งบางคนบอกขอความเป็นธรรมด้วยนะครับ
ล่าสุดเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ ที่คุณนิพิษอินทรสมบัติอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
อดีตสสพัทธลุงพรรคประชาธิปัตย์ได้โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
บอกว่าคดีคลุมถุงดำกับการซ้อมผู้ต้องหาไม่ใช่ของใหม่แต่มีมานานแล้ว
คดีที่นครสวรรค์ผิดแน่นอนมีการทำร้ายผู้ต้องหาจนตายมีหลักฐานชัด
แต่ยากที่การตั้งข้อหาเนี่ยมันต้องดูว่าอย่างนี้
เป็นการฆ่าโดยเจตนาเล็งเห็นผลหรือไม่
ถ้าตอบแบบสูตรสำเร็จตามแนวดีกาที่มีอยู่ว่าเป็นการฆ่าโดยเจตนาโดยเล็งเห็นผล
ถ้าแนวดีการที่เคยมีเนี่ยก็แจ้งได้

ข้อสองเนี่ยคุณนิพิษบอกว่าทำไมต้องมีการกู้ชีพ
หรือคดีนี้เป็นเพียงการรีดเอาทรัพย์
ถ้าใช่ก็ต้องเริ่มด้วยการตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มิใช่เริ่มด้วยการแจ้งข้อหาด้วยการฆ่าด้วยเจตนา
คุณนิพิษบอกว่าที่เขียนเรื่องนี้ เพียงเตือนด้วยความรู้น้อยไม่อยากให้ผิดพลาด
มีฉะนั้นการลงโทษก็ไม่เป็นไปตามสัดส่วนแห่งการกระทำความผิด
ขณะเดียวกันนะครับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้ม
ที่เป็นคนเอาคลิปมาเปิดเผยเนี่ยนะฮะบอกว่าต้องดูการกระทำว่าประสงค์ต่อผลและเจตนาย่อมเล็งเห็นผล
ซึ่งคดีนี้การนำถุงไปครอบศีรษะ ย่อมมีโอกาสทราบได้ว่าเขาอาจเสียชีวิต
ก็ถือว่าเป็นเจตนาที่ย่อมเล็งเห็นผล ซึ่งภูมิกับโจ้น่าจะโดนโทษหนักที่สุด
เพราะเป็นคนลงมือทำทุกอย่าง ส่วนลูกน้องคงไม่สามารถใช้ข้ออ้างได้ว่าทำตามคำสั่งนาย
เพราะกลัวจะถูกลงโทษหรือถูกย้ายโดยย้ำว่าการเอาถุงมาคลุมศีรษะนั้น
ถือว่าเป็นเจตนาไปแล้วและไม่มีสิทธิ์จะทำแบบนี้ด้วย
เพราะสมัยนี้เขาไม่มีการทำร้ายไม่มีการซ้อมผู้ต้องหาแบบนี้
ตำรวจต้องไปพยายามหาหลักฐานอย่างอื่นมาเพื่อจะเอาผิดกับผู้กระทำผิด
ไม่ใช่ไปบีบบังคับเขาด้วยการทรมานเพื่อให้เขารับผิด
สมัยนี้เขาไม่ทำกันแล้วนะครับตำรวจเนี่ยต้องไปหาหลักฐานอย่างอื่น

ไม่ใช่บีบบังคับด้วยการทรมาน สมมติว่าเอ่อเรื่องเนี้ยเขาต้องการบีบบังคับให้ตัวผู้ต้องหารับสารภาพนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสมมุติว่าคนเนี่ย ผมยกตัวอย่างเคสอื่นนะถ้าเกิดว่าคนนี้เขาไม่ได้ทำผิดจริงๆแต่เขาทนการทรมานไม่ได้อะเขาเกิดรับสารภาพมา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า
ส่วนทนายเดชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์นะครับ
ซึ่งเป็นคนออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องนี้เป็นคนแรกเนี่ยนะครับ
นายเดชาบอกว่าจากพยานหลักฐานในคลิปในกล้องวงจรปิด
จะเห็นว่าตำรวจทั้งเจ็ดนายมีส่วนร่วมกระทำความผิดทั้งหมด
ถ้าเกิดว่าบางคนจะอ้างว่าเป็นคำสั่งของนาย
ก็คือภูมิกับโจ้ที่เป็นผู้บังคับบัญชาหากจะอ้างว่าเป็นแบบนี้
ก็ต้องไปต่อสู้ในชั้นศาลแต่เมื่อเป็นตำรวจควรรู้ว่าคำสั่งนั้นไม่ถูกกฎหมาย
แล้วก็ต้องไม่ทำตามการอ้างว่าทำตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาถือว่าฟังไม่ขึ้น
ดังนั้นผู้ต้องหาควรรับสารภาพว่าร่วมกันกระทำความผิดจริง
แต่ทำไปเพราะเหตุใด
แต่หากจะบอกว่าไม่มีเจตนาเรื่องนี้
นายเดชาบอกว่าเห็นจากคลิปแล้วอาจจะต่อสู้ลำบาก
เพราะหลังเกิดเหตุเนี่ยก็ไม่ได้แสดงตัวหรือว่าร้องเรียน
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจในการจับกลุ่ม
หากไม่มีการบันทึกการจับกลุ่มก็ยิ่งมีความผิดอีกหลายข้อหา
ผู้ต้องหาคนไหนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา นะคลิปมันแค่ไหนอะไรเราต้องยอมรับ แต่เราอาจจะบอกว่าที่ทำไปเพราะอะไร นะ เราบอกเลยว่าเนี่ยเราก็ทำความผิดจริงยอมรับสารภาพไปเลยแต่ขอให้ลดโทษเนื่องจากว่าเป็นผู้ใต้บังคับบัญชา หากไม่ทำก็ต้องไปไงถูกย้ายถูกลงโทษถูกทำลงวินัยอะไรก็ว่าไป
เด้งถูกย้ายถูกกันแกล้งอะไรก็ว่าไปแต่ยอมรับผิดไปดีกว่า
และให้ข้อมูลที่สำคัญเป็นประโยชน์ในการดำเนินคดีกับ ตัวการใหญ่
เช่นอาจจะเป็นผู้กำกับหรือใครต่อใครที่อยู่เบื้องหลัง
ผมเชื่อว่าเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ มันอาจจะมีคนอื่นมากกว่านี้
คงอาจจะไม่ใช่แค่นี้แล้วมันอาจจะมีการกระทำอันนี้
ทำมาหลายครั้งแล้วจนย่ามใจ
มีการฆ่าคนตายในโรงพักเนี่ยถือว่าย่ามใจนะ
คือคดีจะพลิกหรือไม่เนี่ยมันอยู่ที่หนึ่งพนักงานสอบสวน

เพราะฉะนั้นถ้าตำรวจอายการทำเต็มที่นะ
พยานหลักฐานขนาดนี้นะผมว่านะ
ถือว่าแน่นหนาเพียงพอมั่นคงเพียงพอที่จะ
รับฟังลงโทษผู้ต้องหาเหล่านี้ได้ เรื่องการวิเคราะห์เกี่ยวกับความผิดของผู้ต้องหานะครับจากพฤติกรรมในกล้องวงจรปิดแต่ทีนี้เรื่องที่ทนายตั้มทนายสิทธา ได้โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก เอาไว้บอกว่ามีคนคนหนึ่งได้คลิปมาแล้วแล้วก็ มีการเอาไปเรียกรับเงิน
กับภูมิกับโจ้ไม่ยอมเปิดเผยคลิปเรียกรับถึงยี่สิบล้านบาทเนี่ย

ทนายเดชาบอกว่าพรุ่งนี้
จะไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสนโคคราม
เพื่อเอาผิดกับทนายสิทธาฐานหมินประมาท
โดยการโฆษณาเกี่ยวกับการนำคลิปไปต่อรอง

นายเดชาบอกว่านี่เป็นเรื่องที่เลวร้ายมากนะครับ
ทั้งที่ไม่มีมูลความจริงอะไรเลย

แต่กลับไปสร้างพยานหลักฐานขึ้นมา
แล้วไปกระจายข่าวผ่านสื่อต่าง
เพื่อจะทำลายชื่อเสียงของทนายเดชา
ค่ะนี่นะคะคือทีมข่าวของเราเนี่ย
ไปเห็นเพจทนายคลายทุกข์ของทนายเดชาค่ะ
เหมือนกับว่าทันทีที่มีข่าวว่า

ทนายเดชาโพสต์เลยว่า

มีทนายเดชาไปเรียกเงินยี่สิบล้าน

เดี๋ยวก็รู้ใครพูดจริงพูดเท็จ

อันนี้ก็คือภาพที่สื่อทุกสำนักค่ะ

และอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่ารอการแถลงข่าว
จากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กองบังคับการ
ปราบรามและมีผู้สื่อข่าวรายงานว่า
คุณผู้ชมสังเกตค่ะภูมิกับโจ้ถูกจับ
นักข่าวบอกเลยว่าลักษณะดูสู้ผอมแล้วก็
ได้มีการให้ปากคำกับตำรวจในลักษณะที่ว่าไม่ได้เรียกเงินสองล้าน
ตามที่มีข่าวนะคะแต่ที่ทำไปที่เอาถุงดำไปคลุมศีรษะผู้ต้องหาจนเสียชีวิตเนี่ย
เพื่อที่จะถามหายาเสพติดเท่านั้นแล้วก็อ้างว่าไม่ได้มีใครพาหลบหนี
แต่ที่ยังไม่มอบตัวเพราะว่าตกใจใช้คำว่าตกใจ
และกลับไปตั้งหลักก่อน อยากจะขอโทษที่ทำให้ตำรวจภาพลักษณ์เสียหาย
จากกองบังคับการปราบรามคาดว่าประมาณสามทุ่มนะคะ
ยุคสมัยนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นกุญแจมือเท่าไหร่จะใช้สายเคเบิลไทกันนะฮะ
แต่ตรงนี้เนี่ยดูเหมือนกับมันจะหลวมไปหรือเปล่านี่นะฮะหรืออาจจะเป็นวิธีการรัดก็ประมาณแบบนี้ก็ได้
แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะแหมอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ต้องหาจะเอามือลอดสะบกสะบัดมันจะรอดได้ไหม
หรืออาจจะมองจากมุมนี้มันอาจจะดูหลวมแต่ความจริงอาจจะแน่นก็ได้นี่นะฮะ
อันนี้มันอาจจะเป็นภาพมุมหนึ่งก็ได้นะฮะเพราะว่าเป็นภาพนิ่งของ พื้นที่ ห้องห้องหนึ่งในกองปราบปรามนะครับที่รอการแถลงข่าวอยู่นะฮะ
แต่เขาก็ตั้งข้อสังเกตกันตรงนี้นะครับว่ามันหลวมผิดปกติหรือเปล่า
หลวมจนแทบจะเอามือเนี่ย ลอดหรือว่าหลุดออกมาได้เลย
นะ หรืออาจจะเป็นวิธีการที่เขาก็ใช้วิธีการแบบนี้นี่แหละนะครับนี่นะฮะ
เดี๋ยวรอรอดูแล้วก็รอฟังกันต่อไปก็แล้วกันนะครับการแถลงข่าวที่กำลังจะเกิดขึ้น
คาดว่าจะเป็นในช่วงสามทุ่มวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะจริงค่ะผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ว่า
แล้วทำไมไม่ใส่กุญแจมือ เดี๋ยวรอฟังคำชี้แจงและความชัดเจนจากการแถลงข่าวดีกว่านะคะ
ประมาณสักสามทุ่มระหว่างนี้คุณผู้ชมติดตามข่าวกับเรา
เรามีอีกหลายประเด็นหลายมิติเกี่ยวกับเรื่องนี้
มาดูประเด็นนี้ค่ะคือทีมข่าวของเราเนี่ยได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าวเป็นวัยรุ่นในพื้นที่ค่ะ
คือเขาติดต่อมาที่ไทยรัฐทีวีเลยนะคะบอกว่าอยากจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของดาบโบ้
ดาบโบ้ที่เนี่ยค่ะดาบตำรวจวิสูจน์บุญเขียวเนี่ยค่ะ
แต่คนนี้ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของดาบโบ้
ดาบโบ้เหมือนกับเป็นพ่อบ้านของสพเมืองนครสวรรค์

คือเขาจะรู้ทุกซอกทุกมุมของพื้นที่ในอำเภอเมืองนครสวรรค์
ไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนัน
ไม่ว่าจะเป็นผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่
แล้วดาบโบ้จะรู้ว่าใครคือผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่
ใครคือผู้ค้ายาเสพติดรายย่อย
เมื่อไหร่ที่ถูกจับก็จะมีการรีดไถเงิน
แต่ถ้าผู้ต้องหาไม่ยอมก็จะข่มขู่
ข่มขู่ว่าถ้าไม่ยอมจะส่งตัวให้ผู้กำกับ
อย่างกรณีของนายมาวินผู้เสียชีวิตในคดีนี้ค่ะ
แหล่งข่าวของเราให้ข้อมูลในลักษณะนี้นะคะ
บอกว่าสันนิษฐานว่าผู้เสียชีวิตน่าจะเป็นผู้ค้ายาเสพติดที่พอจะมีเงิน
ถูกจับมาก่อนเคยถูกรีดไถเงินมาก่อนแล้วก็ถูกจับถูกรีดไถเงินอีกรอบหนึ่ง
แหล่งข่าวคนนี้บอกว่าเขาว่าเคยโดน
เคยถูกรีดไถเงินจากชุดจับกลุ่มศูนย์
แต่เขาโดนรีดไถเงินแบบเล็กน้อยอะห้าพันเขาบอกแบบนี้
เพราะว่าเขาถูกจับเสพกัญชาเมื่อหลายปีก่อน
แต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นถูกทำร้าย
แต่เคยถูกรีดไถเงินจริง

เขาก็จะ พอสมมุติหาสารเจอว่าเราฉี่ม่วงมีสารอะไรอย่างเงี้ย
เขาจะให้เราไปคุยก่อนว่าเรายอมเสียได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้ครับ

คุยทีละคน อืม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเราโดนรีดไถเงินจากชุด ศูนย์ห
ไปเท่าไหร่ยังไงคะ
ผมโดนไปห้าพันบาทครับพี่
ค่ะ ครับก็คือก็ต่อรองเต็มที่ครับคือไม่มีเนี่ยครับ
ครับแล้วก็ขู่แบบให้เรากลัว
กลัวจะเสียชื่อเสียงกลัวจะแบบ
คนนู้นคนนี้รู้อะไรอย่างนี้ครับ
คือเป็นการรีดไถเงินแลกกับการไม่ถูกดำเนินคดีถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับโอ้โหดาโบนี่แหละครับตัวดีนะครับ
ดาบโบ้นี่จะรู้ทุกอย่างว่าบ่อนในนครสวรรค์นี่อยู่ตรงไหน มีบ่อนมีอะไรนี่ดาบโบ้คนเดียวนะครับ ค่ะ
ที่จะรู้หมดทุกอย่างเพราะเขาน่าจะมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับ
แล้วเขาก็จะเหมือนว่าพอเอาตัวมาเนี้ยก่อนจะเข้าไปหาผู้กำกับใช่ไหมครับ
ค่ะ คือตัวสมมุติตัวผู้ต้องหาหรือตัวใครที่เขาเอามาเนี้ย
เขาก็จะมาคุยกับพวกเขาก่อน ค่ะ
โดยที่ไม่มีผู้กำกับอย่างเงี้ยเขาก็จะขู่ว่าเดี๋ยวมึงคุยไม่รู้เรื่องนะ
กูส่งหาผู้กำกับนะอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วพอสมมุติอย่างเคสนี้ส่งไป
แล้วกูอาจจะมีอีกคนนึงไปปั่นผู้กำกับหรือเปล่าว่าไอ้นี่เฮ้ยไอ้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
นี่นะคะแหล่งข่าวคนนี้ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมของดาบโบ้
ที่เราบอกคุณผู้ชมตั้งแต่ต้นจำได้ใช่ไหมคะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็แจ้งมาว่าดาบโบ้คนนี้ถือเป็นคนสำคัญ
จะเป็นคนที่ให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับพฤติกรรมของภูมิกับโจ้ได้ดีมาก
เพราะดาบโบ้เหมือนกับเป็นพ่อบ้านเป็นแม่บ้านอย่างนี้
ภูมิกับโจ้ตั้งขึ้นมาดูแลผลประโยชน์ภายในพื้นที่
แล้วก็แบ่งสายต่างทั้งสายยาเสพติด

ดาบโบ้เนี่ยเป็นเพียงเหมือนกับพ่อบ้านแม่บ้านสายหนึ่งอะค่ะ
ที่ดูแลผลประโยชน์ในเรื่องของยาเสพติด
มีตำรวจอีก สองถึงสาม นายที่ดูแลผลประโยชน์เรื่องอื่นๆ
เรื่องรถดินเรื่องบ่อนการพนัน
ซึ่งเป็นการดูแลผลประโยชน์ให้กับผู้กำกับโจ้ค่ะ
จากข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้มานะคะ
ได้ข้อมูลมาว่าถ้าพ่อบ้านหรือแม่บ้านของตัวเองเนี่ย
สั่งให้รับผิดชอบดูแลผลประโยชน์
สายไหนทุจริตแอบเก็บเงินไว้เองเก็บผลประโยชน์เอาไว้เอง
ส่งให้ไม่ครบแล้วรู้ไปถึงหูผู้กำกับโจ้เมื่อไหร่แล้วนะ
โอ้โหโดนทำโทษด้วยวิธีการต่าง
ทุกคนก็เลยไม่กล้าไม่มีใครกล้าขัดขืน
หรือขัดคำสั่งของผู้กำกับโจ้ค่ะ
เพราะเป็นคนอารมณ์ฉุนเฉียวและโมโหร้ายค่ะ
นี่ค่ะแหล่งข่าวของเราให้ข้อมูลมาแบบนี้
ท่านผู้ชมครับมันมีการพูดถึงเรื่องของ
ผลชนะสูตรศพของนายมาวินที่เป็น ผู้ต้องหาคดียาเสพติด
ที่ถูกภูมิกับโจ้กับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ย
ใช้ถุงครอบศีรษะทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
เพราะว่าผลเบื้องต้นเนี่ย ทางตำรวจเอง
ที่นำนายมาวินไปส่งแพทย์ไปส่งโรงพยาบาล
ก็ให้ข้อมูลไม่ตรงกับความจริงที่เกิดขึ้นในกล้องวงจรปิด

เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนหรือว่าทนายตั้ม
เกี่ยวข้องกับการชนะสูตรศพ ในคดีของภูมิกับโจ้เนี่ย

มีเนื้อหาบอกว่าเคสนี้ถูกส่งต่อมาจากโรงพยาบาลปากน้ำโพ
หลังการจับกลุ่ม ตำรวจนำส่งให้ข้อมูลว่า
คนร้ายวิ่งหนีตำรวจแล้ววูบไป
แต่สภาพที่มาก็คือมีเลือดออกในร่างกาย
ยังคุยกันว่าเหมือนโดนทำร้ายมา
ถามอะไรตำรวจก็บอกไม่รู้ไม่รู้
พอคลิปออกมาแล้วสงสารคนไข้เลย
ขณะที่ทนายตั้มเขียนข้อความบอกว่ามีคนส่ง
ซึ่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลน่าเห็นใจมาก
แต่ผมเห็นใจผู้ตายมากกว่าอันนี้ทนายตั้มบอกนะครับ
คือในคอมเมนต์เนี่ยทนายตั้มโพสต์นะครับ
บอกว่าต้องย้อนกลับไปถามเชิงโครงสร้าง
ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่ตำรวจมีอำนาจในการสั่ง
หรือชี้นำให้หมอเขียนสาเหตุการตายได้
และเท่าที่ทราบมาคือศพของผู้ตายได้ถูกเผาไปแล้ว
พอเกิดข้อสงสัยทำยังไงต่อ
หวังว่าจะไม่ชนะสูตรทิพย์นะครับนี่ทนายตั้มบอกนะครับ
ทางโรงพยาบาลพรินซ์ปากน้ำโพนครสวรรค์
ได้ออกเอกสารชี้แจงนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลแรกที่รับตัวนายมาวินนะโดยชี้แจงว่า
เมื่อวันที่ห้าสิงหาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ทางโรงพยาบาลได้รับการติดต่อนะครับจากตำรวจชุดปราบรามยาเสพติด
ของสพเมืองนครสวรรค์ นำส่งผู้ป่วยเข้ารับการรักษาฉุกเฉิน
ผู้ป่วยหมดสติไม่รู้สึกตัวเจ้าหน้าที่ทำการปฐมพยาบาลผู้ป่วย
กลับมามีสัญญาณชีพอีกครั้ง แต่ยังไม่รู้สึกตัว
จึงนำผู้ป่วยส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
และยืนยัน ไม่ได้ มีส่วนในการชนะสูตรพลิกศพผู้เสียชีวิตตามที่เป็นข่าว
แล้วก็เชิญแพทย์ที่เป็นคนชนะสูตรศพนายมาวินมาตอบคำถาม
เกี่ยวกับการออกใบรับรองแพทย์นะฮะ
บอกว่าการลงชันสูตรเป็นปัญหาทางเทคนิค
เพราะหากเอกสารเบื้องต้นลงว่าเสียชีวิตแบบไม่ทราบสาเหตุ
จะถูกเจ้าหน้าที่ทางอำเภอเนี่ยตีกลับมาให้ลงสาเหตุการเสียชีวิต
ซึ่งเขาก็มีผลเรื่องของการไปจัดการเรื่องศพของทางญาติญาติ
สาเหตุที่ลงว่าอาจเกี่ยวกับ แอมเฟตามีน
เพราะจากการชนะสูตรเจอระดับแอมเฟตามีนในร่างกายผู้ตาย
และเจอร่องรอยในหัวใจมีร่องรอยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นหย่อม
โดยไม่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ
ซึ่งเป็นลักษณะของแอมเฟตามีนโอเวอร์โดสจึงสันนิษฐานเป็นแบบนั้น
มีข้อมูลใหม่จากคุณหมอด้วยว่าผู้ตายไม่ได้เสียชีวิตทันทีหลังเจ้าหน้าที่พา
แต่ผู้ตายอาจจะเคยเสพมาก่อนในอดีตหรือเสพมาในปริมาณไม่มาก
แล้วมีตัวกระตุ้นจนทำให้ถึงแก่ความตาย
แล้วสารที่ว่าอาจถูกกำจัดออกจากร่างกายในช่วงเวลาสิบกว่าชั่วโมง
หมอพยายามยื้อชีวิตเอาไว้ก็ได้หลังจากหัวใจหยุดเต้นในรอบแรก
ก็เลยเป็นคำถามว่าถ้าผลชนะสูตรต่างอย่างละเอียดที่ออกมาเนี่ย
แล้วมันจะเกี่ยวข้องหรือมีผลกับพฤติกรรมต่างของผู้ที่ก่อเหตุ
ทั้งเจ็ดคนหรือไม่นะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นภาพของกลุ่มผู้ต้องหานะก็คือภูมิกับโจ้นั่นแหละนะครับ
แล้วก็ตำรวจที่กำลังนั่งสอบอยู่นี่ฮะบอกขอบคุณพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย
สืบสวนกดดันจนจับภูมิกับโจ้ได้รวดเร็วทันใจ
หวังว่าคนกระทำผิดทุกคนในคดีนี้ จะได้รับโทษอย่างสาสม
ส่วนทนายเดชานะฮะ บอกว่าถามภูมิกับโจ้นะครับ
มีทนายเดชาไปเรียกเงินยี่สิบล้านเพื่อไม่ปล่อยคลิปหรือไม่
เดี๋ยวก็รู้ใครพูดจริงพูดเท็จ ความจริงมีสิ่งเดียว
นอกนั้นมีแต่เรื่องโกหกเนี่ยแล้วมีห้าห้าห้าด้วย
แล้วบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปแจ้งความด้วยนะฮะ

ค่ะและสำคัญมากค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะ
ว่าต้องขอบคุณตำรวจชั้นผู้น้อยค่ะ
กล้าออกมาเปิดเผยข้อมูลนี้นะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นปัญหาใหญ่
แล้วมันก็เป็นเรื่องที่โอ้โห มันขยายผลไปได้หลายเรื่องจริงๆอะคุณผู้ชม
เนี่ยแล้วก็ภาพนี้คุณผู้ชมส่งข้อความมาว่า

ดิฉันนั่งอ่านข้อความหน้าจอผ่านทางเพจไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วย
เดี๋ยวก็ฟังคำตอบจากการแถลงข่าวของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราอยู่ที่กรมบังคับการปราบรามนะคะ
ใกล้สามทุ่มแล้วคุณผู้ชมอดใจแป๊บเดียว
อาจจะช้านิดหน่อย อาจจะเลยสามทุ่มไปนิดนึง
เดี๋ยวมีการแถลงแน่เราจะตัดสดไปแน่นอนนะคะ
ทีนี้อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญ
นี่คือภาพสดนะคะภาพขวามือหน้ากองบังคับการปราบรามนะคะ
นักข่าวก็ปักหลักกันรอรอการแถลงข่าวอยู่ที่นั่น
เพราะว่าเบื้องต้นคาดว่าภาพซ้ายมือก็คือภูมิกับโจ้
อยู่ภายในห้องชั้นสองของกองบังคับการปราบปรามละนี่ค่ะ
ทีนี้ค่ะอย่างที่บอกว่าขอบคุณตำรวจชั้นผู้น้อย
ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คือเรื่องนี้แน่นอนมันเป็นเหตุการณ์ที่โหดร้าย
การเอาถุงดำไปคลุมผู้ต้องหาจนเขาเสียชีวิต
แต่เรื่องนี้มันนำมาซึ่งการขยายผลอีกหลายอย่างมาก
เช่นความร่ำรวยของผู้กำกับโจ้คนนี้
ความร่ำรวยของผู้กำกับที่เงินเดือนเนี่ย สี่หมื่นสามพัน กว่าบาท
แต่ตรวจสอบทรัพย์สินแล้วโอ้โหสองร้อยกว่าล้าน
คุณผู้ชมคะมาดูกันหน่อยเรื่องของความร่ำรวยนี่แหละ
จากการตรวจสอบทรัพย์สินของผู้กำกับโจ้
มีเงินสดสองร้อยสามสิบล้านบาท
อ้างอิงจากข้อความที่เคยแชทกับดาราสาวชื่อดังเมื่อปี สองพันห้าร้อย
มีบ้านหรูหลังใหญ่สองหลังนะคะ
บนเนื้อที่ห้าไร่ที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้นนะคะ
หลังนั้นมูลค่าประมาณหกสิบล้านบาท
มีรถหรู ยี่สิบเก้า คันรวมแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านกว่าบาท
รวมแล้วเนี่ยโอ้โหสี่ร้อยเจ็ดสิบล้านบาทได้ค่ะ
คือตามพรบตำรวจแห่งชาติเนี่ย
นะคะกำหนดให้ข้าราชการตำรวจยศพันธ์ตำรวจเอก
ให้ได้รับเงินเดือนสสี่ก็คือศัลยบัตรนะคะ
มีอัตราเงินเดือนตามขั้นเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบ บาท
สูงสุดก็คือ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท
ปัจจุบันผู้กำกับโจ้รับเงินเดือนระดับสสี่ขั้นยี่สิบ
อัตราเงินเดือน สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ บาท
คำถามคือด้วยเงินเดือนของผู้กำกับโจ้
เดือนละ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ บาทเนี่ย

ตั้งสี่ร้อยเจ็ดสิบล้านบาท ทำไมมีทรัพย์สินมูลค่ามากมายขนาดนั้น
คือถ้าคำนวณจากเงินเดือนของผู้กำกับโจ้นะคะ สี่หมื่นสามพันสามร้อยสามสิบ บาท
เอาแบบไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะ คูณแบบเป็นปีนะคะ
ปีหนึ่งจะมีรายได้ประมาณ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยหกสิบ บาท ผู้กำกับโจ้จะต้องทำงาน เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ปี
ถึงจะมีทรัพย์สินสี่ร้อยกว่าล้านใกล้เคียงกับทรัพย์สินที่มีอยู่ปัจจุบัน
ทีมข่าวของเราคำนวณให้เสร็จสับแบบนี้เงินเดือนสี่หมื่นกว่าบาท
ต้องทำงานเจ็ดร้อยเจ็ดสิบปีค่ะถึงจะมีทรัพย์สินสี่ร้อยกว่าล้าน
แต่ตามรายงานข่าวนะคะ ได้ข้อมูลมาว่าคือภูมิกับโจ้เนี่ย
ก็ทำธุรกิจอื่นด้วยนะคะเมื่อสิบกว่าปีก่อน
เคยทำธุรกิจรถยนต์นำเข้าร่วมกับอดีตภรรยา
และครอบครัวของผู้กำกับโจ้ก็ทำธุรกิจรังนกส่งออกต่างประเทศ
ก็มีฐานะร่ำรวยมาแต่เดิมอยู่แล้วมีโรงงานอยู่ในพื้นที่ภาคใต้
ทำธุรกิจเกี่ยวกับรถหรูก่อนจะมาเป็นตำรวจนี่ค่ะ
ส่วนทีมของภูมิกับโจ้ค่ะอีกหกคนที่เป็นผู้ต้องหาในคดีเดียวกันเนี่ยค่ะ
พันธุ์ตำรวจรีระวีโรธดิตทองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองนครสวรรค์
เงินเดือนสามหมื่นสามพันบาทนะคะ ร้อยตำรวจเอกทรงยศคล้ายนาค
รองสารวัตรป้องกันและปราบรามเงินเดือน สามหมื่นสองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ
ร้อยตำรวจโทธรณินมาสวันนารองสารวัตรป้องกันและปราบราม
เงินเดือนสามหมื่นสามพันบาทค่ะดาบตำรวจวิสุทธิ์บุญเขียว
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม เงินเดือน สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
ดาบตำรวจสุภากรนิ่มชื่นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
เงินเดือนสามหมื่นสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ แต่สิบตำรวจรีปวีกรคำมาเร็ว
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันปรับรามสภ.ตาคลีรับเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ บาทค่ะ
นี่นะคะคือที่เราให้ดูฐานเงินเดือนแบบนี้นะคะ
เพราะว่าจะมีการตรวจสอบขยายผลเรื่องของเส้นทางการเงินผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนนี้นะคะ
เพราะว่าคดีนี้มันเริ่มต้นจากการที่ว่าคุณมีการรีดไถผู้ต้องหาคดียาเสพติดหรือไม่
เพราะเป็นข่าวตอนแรกก็คือเป็นการรีดไถเงินสองล้านบาทนี่นะคะ
ดังนั้นก็มาดูฐานเงินเดือนแล้วก็จะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินต่อ
ว่าตกลงแล้วคุณมีทรัพย์สินร่ำรวยผิดปกติอะไรหรือไม่อย่างไรเนี่ยอันนี้จะเป็นการขยายผล
ท่านผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยมีภาพของร้อยตำรวจโทธรณินแล้วนะครับ
ที่ถูกจับในวันนี้นะครับตามข่าวคือบอกว่าจับได้ที่เพชรชบุรีนะฮะ
จากสถานที่ในภาพนิ่งภาพนี้เนี่ย ดูแล้วไม่น่าจะใช่กองปราบปรามอย่างแน่นอน
ตอนนี้อาจจะถูกส่งตัวมาถึงแล้วก็ได้หรือถูกส่งตัวกำลังเดินทางมาก็ได้นะครับ
แต่นี่คือภาพที่ยืนยันได้ว่าถูกจับได้แล้วนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็คือภาพของภูมิกับโจ้อยู่ที่กองปราบปรามแล้วนะครับ
ส่วนนี้คือร้อยตำรวจโทธรณินเอาเป็นว่าจับได้แล้วทั้งสองคนนะฮะ
คนหนึ่งจับได้ที่ชนบุรีอีกคนนึงจับได้ที่เพชรชบุรี
ตอนนี้เรากำลังรอการแถลงข่าวจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่นะครับ
เพราะตอนนี้ถือว่าจับได้ครบแล้วทั้งเจ็ดคนนะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกัน ความเคลื่อนไหวต่างเนี่ยมันก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อย
เกี่ยวกับเรื่องของภูมิกับโจ้นี่นะฮะ
คนนึงเนี่ยเพชรชบุรีอีกคนนึงที่ราชบุรีนะครับ
คือเส้นทางของภูมิกับโจ้เนี่ยความจริงแล้วเขาก็โด่งดังมีชื่อเสียงตั้งแต่เป็นสารวัตร
ตอนนั้นเขาเรียกกันว่าสารวัตรโจ้นะฮะเป็นนายตำรวจหนุ่มหน้าตาดีนะครับ
เป็นไฮโซนะครับ ถึงขั้นเรียกว่า ไฮโซเฟอรารี่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนใหญ่ก็จะมีแฟนสาวหรือว่าคบหาดูใจอยู่กับบุคคลในแวดวงไฮโซหรือว่า ดาราดังนะฮะ
ทำให้เกิดคำถามตามมาว่าไอ้สิ่งต่างที่เขาได้ไปคบหาด้วยเนี่ย
มันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าเส้นทางต่างที่ถูกขุดคุยแล้วเจอในวันนี้หรือเปล่า
อย่างเช่นเมื่อปีห้าหนึ่งภูมิกับโจ้ตอนนั้นมียศเป็นพันตำรวจตรีนะครับ
แต่งงานกับไฮโซสาวท่านหนึ่งนะครับ
จากนั้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ย ภูมิกับโจ้ไปคบหากับนางแบบลูกครึ่งไทยเยอรมันคนหนึ่ง
ปีห้าเจ็ด ได้ไป คบหากับดาราสาวชื่อดังคนหนึ่งนะครับ
เคยขอแต่งงานกันสองครั้งแต่ฝ่ายหญิงตอนนั้นไม่ตกลงนะครับ

ยังไปคบหาอยู่กับนางแบบสาวลูกครึ่งอยู่ด้วย
แต่สุดท้ายก็เลิกกันไป
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่มีข่าวอีกครั้งนะครับ
ภูมิกับโจ้เนี่ยคบหากับ
พิธีกรสาวคนหนึ่งนะฮะ
ซึ่งปัจจุบันก็เป็นลูกสาวของ
ผู้บังคับบัญชาในพื้นที่ภูทรภาคหก
ตามข่าวบอกว่าคบหากันได้ประมาณหนึ่งปีนะครับ
คือก่อนหน้านี้ฝ่ายหญิงก็เคย
ให้สัมภาษณ์เปิดตัวภูมิกับโจ้อยู่นะครับ
แต่เมื่อวานนี้ทางพลตมตรีเอกลักษณ์
ริมสังกาศนะครับท่านเป็นรองผู้บัญชาการ

ของกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ได้แถลงข่าวเรื่องของภูมิกับโจ้หลายเรื่องนะ
แล้วเรื่องหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าทางท่าน
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ท่านฝากมาแจ้งผ่านยังสื่อมวลชนด้วย

ว่าลูกสาวกับตัวภูมิกับโจ้
เขาเพียงแค่คบหาดูใจกันเท่านั้น

เพราะยังไม่ได้แต่งงานกับลูกสาว
แล้วก็ไม่เคยใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ย
มาเกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ

ได้มาเป็นภูมิกับที่สพเมืองนครสวรรค์
ผู้กำกับโจ้มิใช่ญาติในตระกูลของท่านผู้บัญชาการ
เป็นแค่คนรู้จักและมาชอบลูกสาวของท่านผู้บัญชาการเท่านั้น
และไม่เคยมาอาศัยอยู่ในบ้านท่านผู้บัญชาการ
แค่มาคบหากันเป็นเพื่อนสนิท
เขาเรียกอะไรจีบนะครับ
นอกนั้นยังไม่มีความสัมพันธ์อื่นใดนะครับ
และท่านผู้จัดการได้มอบหมายให้เป็น
เป็นผมเป็นผู้แทนมาชี้แจงสื่อมวลชนว่า
ท่านมิใช้อำนาจหน้าที่หรือตำแหน่งมาก้าวไก่กระบวนการยุติธรรม
ท่านพูดเพียงว่าใครทำผิด ก็เป็นไปตามกฎหมาย ท่านแถลงชี้แจงเอาไว้เมื่อวานนะครับ
เป็นภาพของภูมิกับโจ้สวมเครื่องแบบข้าราชการตำรวจ
กับแฟนสาวที่สวมชุดไทย
เป็นภาพเมื่อเจ็ดมกราคมหกสี่ต้นปีที่ผ่านมานะครับ
เขียนแคปชั่นข้อความระบุว่ากราบขอพรและรับประทานน้ำพระพุทธมนต์
จากสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังคปรินายก
เพื่อความเป็นสุริมงคลในการดำเนินชีวิตคู่
ที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามราชวรวิหาร
ก็เลยมีคำถามตามว่าเอ๊ะตกลงแล้วเป็นแฟนคบหาดูใจหรือว่าเขาได้เข้าพิธีอะไรกันแล้ว
ยังไม่ได้เข้าพิธีมงคลสมรสหรือว่าพิธีวิวาอะไรกันนะครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะผู้สื่อข่าวของเรารายงานเบื้องลึกเบื้องหลังการควบคุมตัวผู้กำกับโจ้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ลองดูนะคะมันเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมาก
คือทีมข่าวของเราให้ข้อมูลมาว่าคือผู้กำกับโจ้เนี่ยเขาเห็นข่าวตัวเองในสื่อ แล้วเขาเห็นว่าเป็นการบิดเบือนข้อมูลบางส่วนทำให้เข้าใจผิด เนื่องจากคลิปภาพที่ปรากฏ เป็นการทรมานผู้ต้องหา
เพื่อให้บอกแหล่งซุกซ่อนยาเสพติดไม่ได้มีเจตนาทรมานเพื่อรีดเงินสองล้านบาท
แต่พลั้งมือทำให้ผู้ต้องหาเสียชีวิตจึงนำส่งโรงพยาบาล
ก็เหมือนกับที่บอกคุณผู้ชมไปว่าเบื้องต้นภูมิกับโจ้ปฏิเสธเรื่องของการเรียกเงินสองล้าน
บอกว่าที่มีการใช้ถุงคลุมศีรษะผู้ต้องหาเพื่อที่จะถามหาที่ซ่อนยาเสพติด
เมื่อคืนค่ะห้าทุ่ม ผู้กำกับโจ้โทรศัพท์หารองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
เพราะมั่นใจว่าท่านจะให้ความเป็นธรรมกับตัวเองได้ ซึ่งท่านก็เลยแนะนำว่าให้มอบตัวซะ
ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ผิด ก็เลยมีการนัดหมายกันนะคะในการมอบตัวนะคะ
ที่หน้าสพแสนศุกร์จังหวัดชนบุรีสิบหกนาฬิกาวันนี้ค่ะ
ซึ่ง สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีผู้กำกับโจ้ก็นั่งรถมา
เป็นรถเก๋งสี่ประตูสีขาว มาจอดส่งที่หน้าสภ.
แล้วก็เดินเข้าไปพบพลตำรวจรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกอะค่ะ
แล้วก็แนะนำตัวเองเลยว่าตัวเองคือผู้กำกับโจ้
ก็เลยมีการควบคุมตัวค่ะนำมาที่กองบังคับการปราบราม
ระหว่างที่เดินทางเนี่ยค่ะก็มีการโทรศัพท์รายงานสายตรง
ผู้บังคับบัญชาระดับสูงอย่างต่อเนื่องนะคะ
จากการสอบปากคำโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ผู้กำกับโจ้ ให้การยืนยันว่าตามคลิปเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นข่าวไปอะค่ะ
เป็นการซ้อมเพื่อรีดข้อมูลซุกซ่อนยาเสพติดจากผู้ต้องหาเท่านั้น
แต่พลั้งมือทำให้ผู้ต้องหาเสียชีวิต
แล้วก็ได้มีการนำตัวผู้ต้องหาส่งโรงพยาบาลด้วย
ขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นการทรมานผู้ต้องหา
เพื่อรีดเงินสองล้านบาทตามที่เป็นข่าว
เขาพยายามจะย้ำประเด็นนี้นะคะ
แต่ทีนี้ค่ะอยากให้คุณผู้ชมติดตามกับเรา
เพราะว่าการแถลงข่าวนอกจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

แถลงข่าวคืนนี้ผู้กำกับโจ้ขอเปิดใจด้วยนะคะ
ขอพูดเองด้วยขอตอบคำถามสื่อมวลชน

นอกจากได้ฟังการแถลงจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
และตำรวจที่เป็นชุดควบคุมตัวภูมิกับโจ้นะ
จะได้ฟังเสียงผู้กำกับโจ้ด้วยคุณผู้ชม
จะได้ฟังการชี้แจงของผู้กำกับโจ้ด้วย

ผู้สื่อข่าวของเรารายงานเพิ่มเติมว่า
เรื่องของลูกน้องภูมิกับโจ้ที่ถูกจับที่หัวหินเพชรบุรีอะค่ะ

แล้วก็ล่าสุดนำตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาสอบสวนและขยายผล
และแถลงข่าวพร้อมกับผู้กำกับโจ้ด้วยนะคะ
นั่นก็หมายถึงผู้กองธรณินนะคะตามภาพขวามือนะคะ
ไปจับที่เพชรบุรี เป็นการมอบตัวนะคะ นี่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ พันตำรวจเอกทิติสันหรือว่าภูมิกับโจ้เนี่ย
เติบโตมาจากการเป็นตำรวจปราบรามยาเสพติดนะครับ
โดยเฉพาะในช่วงปี ห้าเจ็ดถึงหกหนึ่ง นะครับ
วันนี้พลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดเปิดเผยนะครับ
บอกว่า พันตำรวจเอกทิติสันเคยเป็นรองภูมิกับการกองบังคับการปราบปรามยาเสพติดสี่
เคยประจำอยู่ที่นี่จริง โดยขณะที่ทำงานในสังกัดของกองบัญชาการ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเนี่ยก็ถือว่าทำงานมีผลงานทำงานได้ดี
แต่ก็ได้กำชับให้หัวหน้างานทุกคนที่ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ไปตรวจสอบย้อนหลังถึงช่วงการทำงานในสังกัดของปศ
ว่าทรัพย์สินต่างที่ได้มาของภูมิกับโจ้เนี่ย
มีความผิดปกติจากการทำหน้าที่ในช่วงเวลานั้น

มีตรงไหนที่ผิดปกติหรือไม่
รวมถึงคดีที่มีการเปิดเผยว่า
เคยเข้าไปเคลียร์คดียาเสพติด
ของจูนบ่อดินที่จังหวัดสิงห์บุรีเมื่อปีหกศูนย์ด้วย
แต่สิ่งที่ยืนยันได้ก็คือ
ของกลางที่เป็นรถหรูที่พวกขบวนการยาเสพติดชอบใช้เป็นทรัพย์ในการฟอกเงิน

ก็ต้องทำบัญชีส่งมาให้สำนักงานป้องกันและปราบรามยาเสพติดเพื่อดำเนินการต่อ
ตำรวจปศจะไม่สามารถนำออกไปขายเป็นทรัพย์ได้อย่างแน่นอน
ซึ่งรถหรูต่างของภูมิกับโจ้ น่าจะเป็นการออกไปทำงานซื้อขายนอกหน้าที่
เพราะว่าเขามีความชอบด้านนี้แล้วรู้จักกลุ่มคนซื้อขายรถประเภทนี้
ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่ในกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ซึ่งขอยืนยันว่าการทำงานของตำรวจปราบปรามยาเสพติดจะทำงานเป็นทีมมีหลายหน่วยงานทำงานร่วมกัน
ไม่มีการทำงานคนเดียวไม่มีการใช้ความรุนแรงลักษณะแบบที่เกิดขึ้นกับแก๊งของผู้กำกับโจ้ ลักษณะนี้บ้างไหม ผู้กำกับ โจ้ในระหว่างนี้ ในส่วนหนึ่งที่เขาทำงานตอนที่อยู่ปสสี่เนี่ย ก็พูดถึงผล
การจับกุมก็ถือว่ามีผลงานที่ดี แต่ในส่วนที่ไม่ดีเนี่ยเรากำลังตรวจสอบดูว่ามันมีอะไรบ้าง เช่นทรัพย์สินที่ได้มาในช่วงนั้นนะครับหรือว่าการติดต่อกับใครอะไรอย่างไรเนี่ยเรากำลังตรวจสอบอยู่ครับอันต้องใช้เวลานิดเพราะมันเรื่อง
เรื่องนี้กันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้ก็นำเสนอไปแล้วนะคะแต่ว่าวันนี้เราขยายผลให้เพิ่มเติมมันมีประเด็นที่ว่ามีการแชร์คลิปผู้กำกับโจ้ยกมือไหว้คุณลุงกับคุณป้าท่านหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะตามคลิปนี้ตอนแรกคนก็นึกว่าเป็นการไปไหว้
ใหม่เลยอะค่ะแล้วก็เป็นภาพที่โอ้โหยกมือไหว้นอบน้อมคุกเข่า
รับปากว่าจะช่วยเหลือดำเนินการ
นำคนผิดมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดนี่นะคะก็ตามคลิปนี้คนก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยไปกอดคุณป้าดูเป็นคนนอบน้อมอ่อนโยน
จากคลิปนี้ค่ะวันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเรา
ไปตามหาคุณลุงกับคุณป้าในคลิปนี้นะคะ
นายสมพงศ์ชำนาญไพรและภรรยาก็เล่าให้ฟัง
วันนั้นผู้กำกับโจ้ออกมาขอโทษ
มาขอโทษแทนร้อยเวรคนที่เซ็นให้ช่างแดงยกรถไป
ส่วนเรื่องคดีที่รับปากว่าจะให้ความเป็นธรรมเนี่ยนะ
คุณลุงกับคุณป้าว่ายังไงรู้ไหมคะคุณผู้ชม
รับปากว่าจะให้ความเป็นธรรมจะตามให้
แต่สุดท้ายไม่มีอะไรคืบหน้าเลยค่ะ

แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวท้องถิ่นว่า
ได้เงิน หนึ่งแสนหกหมื่น บาท

แล้วก็มาเห็นคลิปภูมิกับโจ้ทำร้ายผู้ต้องหาจนเสียชีวิต

ไม่เหมือนภูมิกับโจ้ที่เขาเคยเจอตามภาพนี้
ถึงเขาจะผิดแล้วแต่เขาก็คน

พอก้มกราบแล้วคุณทำไมจะทำกับผมอย่างนี้
ว่าลุงรับตังค์มาแล้ว

ก็โอ้โหภูมิกับดีขนาดนั้นนะก้ม
ถึงขนาดนั้นไม่ใช่สร้างภาพ ใช่ไหมมันไม่ถูก ใช่ไหมแล้วก็คุณทำให้มันตรงไปตรงมา สร้างภาพ ถ้าถ้าดีจริงถ้าดีจริงตรงไปตรงมาจริงก็ทำจบไปแล้วในเรื่องเนี้ย

คุณลุงคุณป้าตามคลิปภาพเมื่อสักครู่เอ่ยปากเองเลยอะค่ะว่าสร้างภาพชัดเลย
เพราะว่าคดีที่รับปากไว้ก็ไม่คืบหน้าด้วยนะคะ
ช่างแดงค่ะช่างแดงก็บอกว่าหลังจากเหตุการณ์ในคลิปนี้ค่ะ
ผู้กำกับโจ้เรียกเข้าไปสอบสวน
ระหว่างสอบสวนผู้กำกับโจ้ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมข่มขู่หรือพูดจาไม่ดีนะคะ
เพราะรู้แล้วว่ามีการยกรถคันผิดไป
ไม่คิดว่าภูมิกับโจ้จะเป็นคนแบบนี้จริง
ก็ไม่ก็ไม่ขู่ไม่อะไรแล้วก็พูดธรรมดา อืมตัวภูมิกับโจ้เนี่ยมีการ
ไหมคะว่าช่างแดงต้องชดใช้เท่านี้นะอะไรยังไง การพูดจามีลักษณะข่มขู่กระโชกโคกห้างไหมคะ ไม่มี ไม่มีไม่มีบอก ไม่มี ไม่เคยเลยพูดดี ช่างแดงคะ
เคยมีโอกาสเจอภูมิกับโจ้เนาะแต่พอมาเห็นว่าแกมากระทำการแบบเนี้ยในเรื่องของการจับกลุ่มผู้ต้องหายาเสพติดตกใจไหม ก็ตกใจเนี่ย อืม
แต่แรกก็ศรัทธาแกนะแกจงฉินดี
แกทำอะไรทำเลยนะงาน ยายก็ไม่รู้มันไม่น่าเป็นไปได้
ท่านผู้ชมครับวันนี้ศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้ออกคำสั่ง
ปลดภูมิกับโจ้พ้นสภาพการเป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นะครับ
หลังทำเสื่อมเสียชื่อเสียงพร้อมกับริบคืนเครื่องแต่งกายแล้วก็เครื่องหมายด้วยนะครับ
โดยศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานได้ออกคำสั่งลงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้า
เรื่องให้บุคคลพ้นสภาพการเป็นจิตอาสาเก้าศูนย์
ระบุว่าเนื่องจากพันตำรวจเอกทิติสันอุทธนผลจิตอาสาเก้าศูนย์
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
ร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่นให้กระทำการใดไม่กระทำการใด
หรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
และร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยทรมานหรือโดยกระทำทารุณโหดร้าย
สารจังหวัดนครสวรรค์ได้ออกหมายจับลงวันที่ หก สิงหาคม สองพัน
ร่วมกับผู้ต้องหาอีกหกคน
ซึ่งถือว่าพันธมตเอกทิติสัน ได้กระทำการในสิ่งที่ให้เกิดความเสื่อมเสียชื่อเสียง
และสถานภาพจิตอาสาจิตอาสาเก้าศูนย์
ดังนั้นจึงให้พันตำรวจเอกทิติสันพ้นสภาพจากการเป็นจิตอาสา เก้าศูนย์
พร้อมกับเรียกคืนเครื่องแต่งกายหมวกผ้าพันคอเครื่องหมายจิตอาสาเก้า
คือปีกโลหะปีกผ้า บัตรประจำตัวจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ และใบประกาศนียบัตร
ตั้งแต่บัตรนี้เป็นต้นไปซึ่งหนังสือออกมาเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้นะครับ
คำสั่งเนี่ยลงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
คุณผู้ชมคะตอนนี้สามทุ่มสิบหกนาที
คุณผู้ชมคะสามทุ่มยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วค่ะ
แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปเกาะติดนะคะ
การแถลงข่าวที่กองบังคับการปราบรามจากทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ
ตามที่ได้มีการนัดหมายกันเอาไว้ว่าจะมีการแถลงปิดคดีผู้กำกับโจ้
เพราะว่าสามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาในคดีนี้ได้ครบถ้วนทุกคนแล้วนะคะ
คือตอนแรกจริงแล้วนัดหมายกันเอาไว้สามทุ่ม
แต่ว่าทางกองบังคับการปราบรามก็บอกแล้วล่ะค่ะว่าอาจจะมีการเลสหรือว่าช้าไปสักเล็กน้อย
ดังนั้นให้ไปดูภาพสดกันเลยดีกว่า
นี่คือภาพสดจากกองบังคับการปราบรามนะคะ
คือผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยบอกว่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกนักข่าวว่าให้ขยับเข้าไปด้านในอาคาร
เพราะภาพตอนแรกเนี่ยจะเป็นกองทัพนักข่าวอยู่ที่บริเวณด้านนอกคือด้านหน้าอาคาร
คือตอนนี้ขยับกันเข้าไปแล้วเริ่มจะขยับกันเข้าไปด้านใน
เหมือนกับว่าเตรียมความพร้อมที่จะมีการแถลงข่าวแล้วอะค่ะ
นี่นะคะกองทัพนักข่าวจำนวนมากเลยนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรารายงานว่า
เหมือนกับว่าตำรวจได้มีการนำตัวผู้ต้องหา
เพื่อที่จะไปที่ห้องแถลงข่าว
ที่จะให้นักข่าวได้เข้าไปติดตามการแถลง

คุณสิริวัณรักษัตริย์นะคะนักข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ
คือตอนนี้อาจจะวุ่นวายนิดนึงแต่อยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพสด

ว่าเมื่อไหร่จะแถลงรออยู่รออยู่ทีมข่าวของเราก็ปักหลักรออยู่เช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่าผู้ต้องหาสองคนสุดท้ายที่จับได้ก็คือหนึ่งในนั้นเป็นคนสำคัญ
ผู้กำกับโจ้พันธุ์ตำรวจเอกถิติสันอุทธนผล
อดีตผู้กำกับสพมนครสวรรค์
อีกคนนึงก็คือร้อยตำรวจโทธรณินมาสวันนา
อดีตรองสารวัตรสพเมืองนครสวรรค์นะคะ
ก็เบื้องต้นนะคะการรายงานข่าวเบื้องต้นเนี่ยก็คือคาดว่าจะนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคน
แถลงพร้อมกันเลยที่กองบังคับการปราบรามในคืนนี้
และเบื้องต้นเนี่ยนักข่าวของเรารายงานมาว่า
ผู้กำกับโจ้ขอเปิดใจด้วยคุณผู้ชม
ขอเปิดใจขอตอบคำถามสื่อมวลชน
เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
อย่างที่เห็นในภาพกองทัพนักข่าวจริงค่ะ
เพราะว่าคดีนี้แน่นอนเป็นคดีสะเทือนขวัญ
เป็นคดีใหญ่เป็นคดีที่ทุกคนให้ความสนใจ

ใกล้ที่จะมีการแถลงข่าวแล้วนะคะ
เดี๋ยวถ้าเกิดมีการแถลงข่าวทันทีเราจะตัดไปเลยค่ะ

อืม ก็เห็นบอกว่าสามทุ่มครึ่งจะเริ่มให้สื่อมวลชนขึ้นไปได้นะฮะ
ทุกผู้ชมครับไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฝ้าของคนในวงการบันเทิงหน่อยกันแล้วกันนะครับ
สุดนางเอกสาวชื่อดังคุณพลอยเชอร์มานนะครับได้นำภาพข่าวของภูมิกับโจ้ มา
โพสต์นะฮะแล้วก็เขียนข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ก็เขียนไว้ยาวพอสมควรนะฮะเพื่อเรียกร้องขอความยุติธรรมในสังคมไทย
นะเดี๋ยวเราเจาะจอไว้ให้ดูบรรยากาศที่กองปราบรามด้วย
แถลงข่าวเมื่อไหร่ให้ติดตามฟังทันทีนะครับ โดยนางเอกสาวชื่อดังคุณพลอยเชอร์มานเนี่ย
บอกว่า ตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะทำร้ายหรือจงใจฆ่าผู้ต้องหา
โดยติดแฮชแท็กที่ว่าอย่าบอกนะว่าจะไม่จับ
อย่าบอกนะว่าจะรอดไปได้อีกแต่ตอนนี้จับได้แล้วนะครับ
มีเพื่อนอย่างครูลูกกอล์ฟ แล้วก็ดาราสาวอย่างโอซาแวงก็เข้ามา
แสดงความคิดเห็นด้วยนะฮะ นักร้องดังคุณออฟปองศักดิ์นะครับ
วันนี้ก็นำข้อความเกี่ยวกับคดีของภูมิกับโจ้จากเฟซบุ๊ก
ของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาเอามาโพสต์ แล้วก็บอกว่าในเมื่อพูดไปแล้ว
หยุดโกงไม่ได้ก็เลยแฉไปเลยให้มันจบจบไป ท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูภาพที่กองปราบรามเลยนะฮะนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่
นำตัวผู้ต้องหามาแล้วนะครับ คงจะไปที่ห้องแถลงข่าว
เดี๋ยวจะได้ฟังกันว่าการแถลงข่าวเนี่ยวันนี้เรื่องของคดีที่เกิดขึ้น
จะเป็นอย่างไรบ้าง สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
เรื่องราวต่างในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังจากเกิดคลิป
ในห้องของชุดปราบรามยาเสพติดที่สพเมืองนครสวรรค์
ถ้าภูมิกับโจ้ เขาจะขอพูดผ่านสื่อมวลชนจริงเนี่ย
เขาจะพูดว่าอย่างไร หรือขั้นตอนทางคดีต่างเนี่ย
มันจะเป็นยังไง ไปจับได้ที่ไหน ติดต่อมอบตัว
หรือไปจับได้เองคนนึงทำไมไปเจอชนบุรี
อีกคนนึงไปเจอเพชรชบุรี นี่นะฮะสื่อมวลชนอยู่ที่
กองปราบรามนะครับตอนนี้ยังอยู่ด้านหน้าอยู่นะครับ
เพื่อจะรอเข้าไปด้านใน แต่ที่เห็นเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
เจ้าหน้าที่เนี่ย นำผู้ต้องหาเดินผ่านไปแล้ว
คาดว่าน่าจะไปที่ห้องแถลงข่าว นี่นะฮะ เดี๋ยวต้องดูว่าจะมาพร้อมกัน
ครบทั้งสองคนหรือไม่เพราะว่าตอนนี้จับได้ครบสองคนนะครับ
ที่ยังเหลืออยู่ ก็คือพันตำรวจเอกทิติสันภูมิกับโจ้
กับร้อยตำรวจโทธรณิน ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวดูตรงนี้ต่อหน่อยนะครับ
เพราะว่าคนในแวดวงบันเทิงหรือว่าหลากหลายสาขาอาชีพนะครับ
คนทั่วไปก็พูดถึงเรื่องของคดีของภูมิกับโจ้เยอะ
อย่างในแวดวงศรีกากีเนี่ยนายตำรวจหนุ่มท่านหนึ่งนะครับ
ที่รู้จักกันในชื่อหมวดอ๋อ พันตำรวจโทรณกรรัตนพร
ได้โพสต์คำคมลงโลกโซเชียลอยู่บ่อยๆล่าสุดหมวดอ๋อได้โพสต์ข้อความแบบนี้นะครับ
บอกว่าเราโตมาคนละแบบอย่าตัดสินคนอื่น
ถ้าเขาไม่เป็นอย่างที่คุณต้องการ เนี่ยฮะแล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ
สรุปแล้วเนี่ยก็คือหมวดอ๋อพยายามจะบอกว่าจงอย่าตัดสินคนอื่น
ลองเปลี่ยนมาใช้ความเข้าใจพร้อมกับแคปชั่นด้วยนะครับ
บอกว่าเราจะพบกับมิตรภาพดีที่เราเคยมีให้กัน
ท่ามกลางความขัดแย้งนี้
เหมือนกับจะบอกว่าถ้าเกิดตำรวจคนไหนจะก่อคดีทำเรื่องไม่ดีเนี่ย
ก็อย่าเพิ่งเหมารวมอะไรประมาณอย่างนั้นหรือเปล่า
มีคนบันเทิงอีกหลายคนนะครับ
พราวฟ้าการัญชิดา หยกธัญกันท็อปนัทเศษ
ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือแสดงความรู้สึก
เกี่ยวกับข่าวสารของภูมิกับโจ้นะครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องรถสปอร์ตของภูมิกับโจ้นะครับ
ล่าสุดนะครับ มีผู้ที่ให้ข้อมูลนะครับ
บอกว่าด้วยความที่ภูมิกับโจ้เป็นคนกว้างขวาง
แล้วก็มีเพื่อนฝูงในวงการบันเทิงหลายคน
มีนักแสดงชายที่อยู่ร่วมกวนเดียวกับภูมิกับโจ้เยอะมาก
บางคนเนี่ยเป็นคนดังระดับประเทศ
ที่พูดชื่อแล้วคงรู้จักกันทั้งวงการ
แต่พอเกิดคดีเฉาขึ้นหลายคนกลับไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้
พิธีกรชื่อดังอย่างคุณพีเคปิยวัฒน์ ได้แสดงความคิดเห็นในฐานะ
ของคนที่อยู่ในแวดวงของรถซุปเปอร์คาร์ด้วย
บอกว่าการที่คนคนหนึ่งจะเป็นเจ้าของรถหรูหลายสิบคันเนี่ยต้องรวยมาก
และเป็นนักสะสมรถจริงส่วนคนอื่นที่อาจจะมีที่มาที่ไปไม่ชัดเจน
อันนี้มันตอบยากจริงว่าเขาจะได้รถมาครอบครองได้อย่างไร
ว่าใช่ไหมเขามีอยู่ที่ที่มือไทยเนี่ย๓๐กว่าคันแล้วก็ที่ที่เยอรมนี

ส่วนอีกจอภาพหนึ่งคือกองปราบรามนะครับ ล่าสุดเนี่ยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ที่ได้รับมอบหมายจากผบตรให้ไปดูแลคดีภูมิกับโจ้ที่นครสวรรค์เนี่ย เมื่อสักครู่นี้มาถึงกองปราบปรามแล้วนะครับ
คือถ้าไปดูเรื่องของ
แฟนสาวคนล่าสุดของภูมิกับโจ้ ตามที่มีข่าวว่าคือทางตำรวจเองเนี่ย
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ย
ท่านก็ให้ทางโฆษกของภูทรภาคหกออกมายืนยันว่าไม่ใช่ลูกเขยนะ
แค่มาจีบนะมาคบหาดูใจกับลูกสาวเท่านั้น
แต่ภาพภาพนี้เนี่ยบางคนบอกอ้าวแล้วเหมือนกับจะแต่งงานกันแล้วหรืออย่างไร
บอกว่าเป็นการไปกราบขอพรรับประทานน้ำพระพุทธมนตร์
คนที่ลงภาพนะครับคือคุณปลาฟินาเล่
บอกว่าจริงแล้ววันนั้นพี่ชายของแฟนสาวของภูมิกับโจ้เนี่ย
ได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช
ทางแฟนสาวก็เลยชวนแฟนนุ่มก็คือภูมิกับโจ้ไปด้วย
เพื่อรับน้ำพระพุทธมนต์เท่านั้นเองนะครับ
เขาก็ยืนยันว่ายังไม่ได้แต่งงานกันนะฮะ
ก็หลายคนก็ยืนยันแล้วครับส่วน น้องที่เป็นแฟนคนล่าสุดของภูมิกับโจ้ตอนนี้ก็ บอกว่าไม่ขอพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันแล้วกัน
ตรงนี้ก็ต้องเข้าใจเรื่องของสภาพจิตใจของใครหลายคนด้วยนะฮะ
ถ้าเกิดว่าเขาจะต้องถูกลากไปเกี่ยวพันกับเรื่องราวตรงนี้ด้วย
เราเห็นความเคลื่อนไหวนะคะเพราะว่ากองทัพนักข่าวค่อยๆทยอยเดินทางเข้าไปด้านในตัวอาคารนะคะ
ดังนั้นใกล้แล้วล่ะค่ะที่จะมีการแถลงข่าวจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในการปิดคดีผู้กำกับโจ้

นี่ค่ะ กองทัพนักข่าวสื่อทุกสำนักค่ะไปเกาะติดความคืบหน้าการปิดคดีนี้
ที่จะคอยรายงานความคืบหน้ามาอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าคือทันทีที่มีการแถลงข่าวเราก็จะปล่อยเสียงยาวนะคะ

อยากให้ฟังกันแบบเต็มนี่ค่ะภายในห้องแถลงข่าวค่ะ
แถลงข่าวคดีผู้กำกับโจ้

นี่นะฮะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าการแถลงข่าวเนี่ย
จะเริ่มขึ้นได้ในเวลาอันใกล้นี้หรือเปล่านะฮะ
ดังนั้นอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้แล้วค่ะคุณผู้ชมก็อยู่กับเรานะคะ
ไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ จะได้เห็นกองทัพนักข่าว
ปักหลักเกาะติดการแถลงข่าวคดีภูมิกับโจ้เนี่ยค่ะ
ตามป้ายที่อยู่ด้านหลังโต๊ะแถลงข่าวอะค่ะ แถลงข่าวคดีผู้กำกับโจ้
อย่างที่แจ้งกับนักข่าวนะคะว่าเป็นการปิดคดีนะคะ
ภูมิกับโจ้พันธุ์ตำรวจเอกธิติสันอุทธนผลอดีต
ภูมิกับสภ.เมืองนครสวรรค์ ส่วนอีกคนนึงอันนี้ไม่แน่ใจว่าจะนำตัวมาแถลงข่าวพร้อมกันเลยหรือไม่
แต่เบื้องต้นผู้สื่อข่าวบอกว่าน่าจะมาพร้อมกันเลยร้อยตำรวจโทธรณินมาศวรรณาอดีต
รองสารวัตรสพเมืองนครสวรรค์สองคนนี้นะคะเพราะว่าเป็นสองคนสุดท้าย
ที่ถูกจับในวันนี้ค่ะ ภูมิกับโจ้นี่ภาพซ้ายมือนะครับ
คนที่ไม่ได้ใส่แมส นี่คือร้อยตำรวจโทธรณินนะฮะ
ส่วนนี้คือห้องแถลงข่าว ภูมิกับโจ้ถูกจับได้ที่ชลบุรี
ส่วนร้อยตำรวจโทธรณินเนี่ย ถูกจับได้ที่เพชรชบุรีนะครับ
ค่ะคือเบื้องต้นอย่างที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาตั้งแต่ต้นน่ะนะคะ
ว่าการแถลงข่าวเนี่ยน่าจะรอคอยพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางกลับมาจากการลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครสวรรค์
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนี้โดยเฉพาะการจับกลุ่มผู้ต้องหาสองคนสุดท้าย
รอคอยให้กลับมาที่กองบังคับการปราบรามแล้วก็จะมีการแถลงข่าวพร้อมกัน
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเป็นผู้นำในการแถลงข่าวนะคะ คุณสิริวัลลักษัตริย์อยู่ที่ห้องแถลงข่าวนะครับ
คุณสิริวัลครับ ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้างครับ ค่ะคุณภาคภูมิคุณเขมสอนค่ะ
ล่าสุดนะคะมีการแจ้งให้สื่อมวลชนนะคะมาเตรียมความพร้อม
เพื่อที่จะรอการแถลงข่าวของทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะที่ห้องแถลงข่าวชั้นสอง
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสดสดณตอนนี้เลยนะคะจะเห็นว่าข้างหลังเนี่ยค่ะ
มีการเตรียมเก้าอี้นะคะพร้อมกับมีการขึ้นมีการขึ้นป้ายข้อความ
แถลงข่าวคดีผู้กำกับโจ้นะคะหลังจากที่ทางสื่อมวลชนได้รับแจ้ง
เมื่อเวลาประมาณยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะคะให้
ขึ้นมาเตรียมความพร้อมนะคะที่บริเวณชั้นสองค่ะ
ซึ่งรายชื่อของทีมเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะที่จะร่วมแถลงข่าวในวันนี้นะคะ
จากมีทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะคะ
ค่ะรองผบตรนะคะร่วมแถลงข่าวด้วยมีพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงค่ะรองผบสตมนะคะก็มีพลตำรวจเอก เอกลักษณ์ ลิ้มสังกาดนะคะก็ร่วมแถลงข่าวด้วยค่ะ

เปิดใจตอบคำถามกับสื่อมวลชนทุกคำถามเลยนะคะคุณภาคภูมิคุณเขมมาสอนค่ะ
หลังจากที่ เจ้าตัวได้มีการเปิดเผยกับสื่อว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีการ บิดเบือนข้อเท็จจริงบางเรื่องนะคะ
ที่มีการนำเสนอสื่อไปค่ะวันนี้เนี่ยพร้อมที่จะ ตอบคำถามกับสื่อมวลชนทุกคำถามเลยค่ะ
ครับคุณสิริวัลนะฮะ เห็นเจ้าหน้าที่กำลังเอาอะไรมาแจกแจกอยู่เลยฮะเป็นใบแถลงข่าวหรืออะไรก็ไม่ทราบ
เป็นเอกสารค่ะเป็นเอกสารเพลสนะคะที่ที่ทางที่ทางเจ้าหน้าที่นะคะได้มาแจกให้กับทางสื่อมวลชนนะคะเป็นการ พูดถึงเนื้อหาค่ะรายละเอียดของการ จับกลุ่มผู้กำกับโจ้ในครั้งนี้นะคะ
ครับ คงจะเป็นรายละเอียดเบื้องต้น
ขออนุญาตหาการแถลงข่าวของคดี
รายละเอียดเบื้องต้นใช่ค่ะครับ
ได้มาในมือหรือยังฮะพอจะอ่านให้เราฟังสักหน่อยได้ไหมฮะ

จากการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสืบสวน
ขออภัยนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้ยินเสียงคุณสิริวัลค่ะยังอยู่ในสายนะคะ

เป็นเอกสารที่ทางกองปราบนะคะได้แจกให้กับสื่อมวลชนค่ะโดยรายละเอียดเนี่ยนอกจากมีรายชื่อของ ตำรวจนะ
ชั้นผู้ใหญ่ที่ร่วมแถลงข่าวในคืนนี้แล้วนะคะในเนื้อหาของเอกสารแถลงข่าวเนี่ยค่ะ
พูดถึงเนื้อหาของ การที่ได้มีการจับกุมผู้กำกับโจ้มานะคะโดยระบุว่าการสั่งการเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยได้มี
การติดตามจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ ตำรวจที่ก่อเหตุร่วมกันทำร้ายร่างกายนะคะโดย
การทรมานต่อผู้ต้องหายาเสพติดค่ะจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตนะคะซึ่งเหตุเนี่ยก็เกิดขึ้นที่ ที่สภเมืองนครสวรรค์ค่ะครั้งนี้นะคะ หลังจากได้มีการสอบปากคำกันนะคะก็เห็นว่า ที่ข้าราชการตำรวจ
เดี๋ยว เราจะ ตรวจสอบเพิ่มเติมให้นะฮะแต่คุณสิริวัลตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ห้องแถลงข่าวแล้ว

เดี๋ยวจะตรวจสอบเรื่องของสัญญาณกันอีกทีนึงนะครับทุกผู้ชมครับแต่ว่าใกล้แล้วนะฮะการแถลงข่าวเนี่ย
ดังนั้นนะคะระหว่างนี้เราจะค้างภาพห้องแถลงข่าวเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ
ทันทีที่มีความเคลื่อนไหวเราจะตัดกลับไปนะคะแต่ค้างเอาไว้สองจอแบบนี้ระหว่างนี้ระหว่างรอ
เดี๋ยวเรามาดูความเคลื่อนไหวอื่นที่มันเกี่ยวเนื่องกับคดีนี้ค่ะ
มาดูเรื่องนี้ค่ะมันมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของพฤติการของตำรวจในการใช้ถุงดำคลุมศีรษะ
ฟังดูก็น่าตกใจที่บอกว่าพฤติการในลักษณะแบบนี้มันมีมาตั้งแต่ในอดีตนะคะ
คือเราได้ข้อมูลมาจากทางดาบตำรวจชัยวัฒน์ อายุหกสิบสามปี
ฉายาวิถีคนกล้าจ่าชัยวัฒน์เป็นอดีตตำรวจคนดังของเมืองตรังค่ะ
ก็กว่า สามสิบ ปีที่รับราชการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน
เขาให้ข้อมูลเอาไว้ว่าเห็นรุ่นพี่ทำบ่อยครั้ง
ขีดเส้นใต้ตรงนี้เอาไว้เลยว่าเห็นรุ่นพี่ทำอยู่บ่อยครั้ง
แต่ขณะที่อยู่ในสังกัดตำรวจต่อชดไม่เคยเกิดขึ้นนะคะ
แล้วพอเห็นคลิปข่าวนี้รู้สึกอนาจใจ
จากการวิเคราะห์มองว่าไม่ได้เป็นการพลั้งเผลอ
เพราะทุกคนรู้ว่าระเบียบการพิจารณาความอาญา
ที่ทำไปเพราะความโลภผลประโยชน์นอกระบบเนี่ยมันเป็นความผิด
วิธีการของผู้กำกับโจ้กับพวก
ในการเค้นหาของกลางว่าของกลางที่เหลือซ่อนอยู่ที่ไหน
ถ้ามีของกลางเพิ่มจำนวนเงินที่เรียกรับผลประโยชน์

หรือมากกว่าปริมาณของกลางซะด้วยซ้ำ
เมื่อผู้ต้องหากลัวตายก็จะบอก
แต่กรณีนี้ผู้ต้องหาเสียชีวิต
ซึ่งเรื่องนี้นะคะวิธีการเนี่ย
ก็เหมือนกับทำให้ตำรวจมีอำนาจเรื่องของการสืบสวน
แต่พออำนาจมันไปอยู่ในมือคนไม่ดีอะค่ะ
ฉวยมาเป็นประโยชน์ส่วนตนนะคะ
ก็เลยทำให้ตำรวจเลวทำลายตำรวจดี
คือดาบชัยวัดบอกว่าถ้าเขาอยู่ในเหตุการณ์นะ

ก็เลยอยากจะฝากถึงตำรวจรุ่นน้องนะคะ
ตีความหมายของคำว่าตำรวจด้วยจิตใจ
โดยที่ไม่ต้องไปเปิดพจนานุกรม
แล้วก็ต้องอดทนต่อความเจ็บใจ
หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากในลาบผล
น้องตำรวจอาจจะลืมกันไปหมดแล้ว
ขาดผู้นำที่ดี

ที่สำคัญที่จะเตือนที่สุดนั้น

ท่านเองก็ คงสบุกสบันมาเยอะแต่ท่านจะเลือกเอาตรงไหนมาใช้กันนั่นเอง
ท่านผู้ชมครับที่ห้องแถลงข่าวของกองปราบรามเนี่ย
เรากำลังรอฟังการแถลงข่าวอยู่นะครับ
แต่เอกสารข่าวล่าสุดที่คุณสิริวัณรักษัตริย์ ได้รายงานให้ท่านผู้ชมฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ย เนื้อหาเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือเนื้อหาในเอกสารแถลงข่าวบอกว่าเป็นแถลงข่าวคดีภูมิกับโจ้นะครับ
ก็จะบอกถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ต่างตั้งแต่พบตรลงมานะครับ
ในการสั่งการให้สืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวกลุ่มเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ก่อเหตุ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายนายมาวินที่เป็นผู้ต้องหาคดียาเสพติดจนเป็นเหตุให้เสียชีวิต
เหตุเกิดที่สพเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์
เหตุเกิดเมื่อวันที่ ห้า สิงหาคม สองพัน
แล้วก็บอกถึงชื่อของตำรวจ ที่ประกอบด้วยผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยเจ็ดคนด้วยกัน
นำโดยพันตำรวจเอกธิติสันอุทธนผลภูมิกับการสพเมืองนครสวรรค์นะครับ
โดยบอกว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยนี่ห้องแถลงข่าวนี่
มีความเคลื่อนไหวแล้วค่ะนักข่าวของเรา นะครับท่านผู้ชมครับ

ทางมาที่ห้องแถลงข่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่อ่า
มีการนำตัวของผู้กำกับโจ้มาในห้องแถลงข่าวนะคะ
เบื้องต้นเนี่ยก็มีการแจ้งกับสื่อมวลชนว่า
จะโฟนอินนะคะให้ สื่อมวลชนเนี่ย
ถามคำถามกับทางภูมิกับโจ้ทางโทรศัพท์ค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะ
กำลังจะ อ่าจัดเตรียมความพร้อมนะคะเรื่องของอ่า
ตัวของทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะคะ ที่จะร่วมแถลงข่าวนะคะ
ก็จะมีการเปิด พูด ด้วย พบตรก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้า
ท่านผอบตรเริ่มพูดก็ให้เราฟังได้เลยนะครับ
คุณสิริวัลแต่ถ้าที่ฟังจากคุณสิริวัลก็คือ
ตำรวจจะแถลงข่าวส่วนตัวผู้ต้องหาคือภูมิกับโจ้เนี่ย ใช่
จะอยู่อีกห้องนึงแล้วก็ให้โทรศัพท์โฟนอินเข้ามา ใช่ค่ะ

จะให้สื่อมวลชนสอบถามก็แล้วแต่
รวมทั้งอีกคนด้วยไหมฮะอันนี้ท่านผบตรมาแล้วนะครับเดี๋ยวให้ฟังได้เลย เป็นการสอบถามกัน
ตรเริ่มแล้วนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงของพบตรกันเลยค่ะ

เป็นที่ทราบกันดีนะครับในเหตุที่เกิดขึ้น
ตั้งแต่วันที่ห้า สิงหาคม
แล้วก็ หลังจากเกิดเหตุที่มี ผู้ที่เสียชีวิต
ใน ขณะที่อยู่ใน การควบคุมของเจ้าพนักงานตำรวจนะครับ
ต่อมาก็ มีข่าวในโลกโซเชียลเกี่ยวกับ มีการ
อ้างว่าเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายแล้วก็เป็นคลิปเป็นอะไรออกมา
ซึ่งท่านก็ทราบดีนะครับว่าเรื่องมันเป็นยังไง
ทาง ฝ่ายสอบสวนนะครับ
ซึ่ง นำโดยท่านรองสุชาติธีรสวัสดิ์ก็ได้ออกหมายจับไป
เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่อยู่ในความควบคุมของ
ส่วนคนที่เจ็ด กำลังขึ้นเครื่องบินมาจาก
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ครบทั้งหมด
ก็อยากจะเรียนว่า
การจับกุม ก็ดี การรับมอบตัวก็ดี
เราก็ พยายามทำเพื่อให้สังคมเห็นว่า
เราไม่เคยปกป้องคนกระทำผิด เราเอาทุกคน
เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมครับ มันอาจจะไม่ได้ช่วย
ให้สิ่งที่สูญเสียไปมันดีขึ้น แต่อย่างน้อยนะครับ
ให้เห็นว่า เราไม่เคยปกป้อง แล้วสังคมตำรวจ
องค์กรตำรวจ นะครับจะอยู่ได้ด้วยความเชื่อมั่นของพี่น้องประชาชน
ที่ผ่านมา ในนามของ องค์กร
นะครับของตำรวจทุกคน เราก็ขอโทษกับพี่น้องประชาชน
ที่มันเกิดเรื่องแบบนี้ แต่ผมยังยืนยันนะครับ
ว่าองค์กรเราเป็นองค์กรที่ตรวจสอบได้
ท่านจะเห็นว่าไม่เคยที่มีตำรวจกระทำผิด แล้ว พ้นโทษไม่มี
ไม่เคยมีใครที่ทำผิดแล้วหลบหนี ไปได้แบบลอยนวลอย่างนั้นนะครับ
ส่วนใหญ่แล้วเรา ดำเนินการเกือบทั้งหมด
ก็ยืนยันนะครับว่า แม้จะเป็นยศชั้นไหนเหมือนกัน
ตั้งแต่ผบตรลงไปถึงลูกแถว ถ้าทำอะไรไม่ดีทำผิด
ก็ต้องถูกลงโทษนะครับ ก็อยากให้มั่นใจ
แล้ววันนี้ รายละเอียดผมเชื่อว่าก็อยากจะฟังจากปากของผู้ที่

ซึ่งเราไม่มีนโยบายในการที่เอาผู้ต้องหามาแถลงข่าวอย่างที่ทราบ
ถ้า ผู้สื่อข่าวท่านไหน สนใจจะถามนะครับ
ก็อยากจะให้จัดระเบียบนะว่าใครก่อนหลังอะไรยังไงกันนะครับ
แต่เชื่อว่าเชื่อว่าพี่น้องสื่อมวลชนเป็นมืออาชีพ
แล้วนะครับก็คง คงจะจัดการกันได้นะครับ
เดี๋ยวก็จะให้ทาง เจ้าที่เขาต่อโทรศัพท์ให้

โจ้โจ้ได้ยินไหม ได้ยินครับ เอ่อตอนนี้ ครับ
ทางเนี่ยเนี่ยอยู่ในห้องแถลงข่าวนะครับ เสียงของโจ้เนี่ย ได้ยินครับท่านครับ
ก็มีการถ่ายทอดออกไป ทั่วประเทศออกสู่สาธารณชน นะ
พี่น้องสื่อมวลชนอยู่นี่จำนวนมากมายนะครับ ก็อยากจะเตือนก่อนว่า
สิ่งที่โจ้พูดเนี่ย มีคนฟังนะมีการถ่ายทอดสดออกไป ครับ
ครับครับรับทราบครับ นะโจ้ก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่พูดเนี่ย ครับ
มันเป็นพยานหลักฐานยันตัวเองได้นะในชั้นศาล นะ
ไม่มีใครมาบังคับขู่เข็นหลอกลวงให้สัญญาหรือทำด้วยประการใดๆให้มาพูด
นะเข้าใจใช่ไหม พยานหลักฐานการตัวเองได้นะ ตอนนี้มีใครที่ไว้วางใจอยู่ด้วยไหมมีไหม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

อะไร จะยอมรับสารภาพการกระทำที่เกิดขึ้นไหมคะ ผมขออนุญาตพูดว่า ข้อหาที่ที่ตั้งครับ ผมไม่ขอขออนุ
ลูกน้องมาแจ้งผมว่าจับยาจับจับผู้ต้องหายาเสพติดมาได้
แล้วเจอโทรศัพท์เพิ่งถ่ายรูปก่อนหน้านี้สองชั่วโมง
มียาไอซ์หนึ่งกิโล แล้วก็ยาบ้าประมาณเกือบเกือบสองหมื่นเม็ดหมื่นกว่าหมื่
ปกติผมไม่เคยลงไปดูเลยเห็นว่าเป็นเคสใหญ่
ผมก็เคยลงก็ลงไปดูพยายามสอบถามแล้วก็ไม่ยอมบอกความจริง
ผมยอมรับครับว่าสิ่งที่ทำไปไม่ถูกต้อง
แต่สิ่งที่ทำไปต้องการเอาข้อมูลแล้วก็ทำลายยาเสพติด
ที่ทำลายพี่น้องประชาชนในนครสวรรค์ครับ
ส่วนลูกน้องทุกคนผมขอยอมรับผิดเพราะผมผมสั่งลูกน้องให้ทำเองครับ
ลูกน้องไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ห้ามผมแล้ว

เพราะว่าผมเป็นนายสั่งลูกน้องลูกน้องก็ต้องทำครับ
เราทำเพื่อเราเพื่อต้องการทำงานครับเรื่องเงินไม่มีครับ
ที่ใช้ถุงดำคลุมหัวนี่ก็คือว่าต้องการให้รับสารภาพหรือว่ามีการเรียกเรียกรับเงินด้วยคะ อ๋อไม่
ไม่มีครับไม่มีการครับผมผมเอาถุงคุมเขาจริงแล้วเจตนาตอนแรกคือไม่อยากให้เขาเห็นหน้า
แต่เขาเอามือมาฉีกพยายามฉีกถุงผมเลยเลยจะต้องมัดเขา
แล้วแล้วหลังจากนั้นเลยต้องเอากุญแจไขว้หลังไม่งั้นไม่งั้นเขาก็จะฉีกถุงครับ

แล้วเรื่องที่มีการเรียกรับเงินเพราะอย่างมีเสียงที่พูดถึงเรื่องเงินหนึ่งล้าน
ข้อเท็จจริงเป็นไงคะ ไม่มี
เสียงนี่แน่นอนครับ ผมสาบานกับพระที่ข้อให้คอได้เลยครับ ไม่
ผมไม่เคยชีวิตผมรับราชการมาไม่เคยมีทุจริตเรื่องเงินครับ
เอ่อผมผู้ต้องหาสลบไปตอนนั้นเราก็เราก็
ตกใจมันทำอะไรไม่ถูกเพราะว่า
เพราะว่าจริงว่าตอนนั้นที่เห็นจริงเนี่ยเขาเหมือนสลบไป
เพราะจับจับชีพจรเขากับจับหายใจเขายังหายใจอยู่ครับแล้วมันเหมือนอ่อน
เราก็เลยไม่แน่ใจก็เลยให้ลูกน้องมาช่วยปั๊ม ซี พี อาร์ แล้วก็เลย
แล้วก็ให้รีบมาส่งโรงพยาบาลครับ แล้วได้แจ้งกับหมอ อ๋อเสพยาเสพติดเกินขนาดเนี่ย
ครับ แล้วก็เขาก็ไม่ได้นอนนอนน้อยแล้วก็พักผ่อนน้อยครับ
ก็เลยคาดว่าสาเหตุจะเกิดจาก น็อกเนื่องจาก
จากการเสพยาครับ และขั้นตอนการซ้อมทรมานแบบนั้น มันเป็นวิธีการปฏิบัติของของตำรวจที่ผ่านมาเลยครับ ตรงนี้คือผมยอมรับว่าผม
ผิดผมยอมรับว่าผมผิด
แล้วก็ยอมรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าศาลจะตัดสินอะไร

ทั่วโลกเนี่ยผู้กำกับโจ้อยากจะ

ตำรวจแห่งชาติและตำรวจที่ตั้งใจ
ทำงานเนี่ยผู้กำกับ โจ้อยากจะพูดอะไร ครับ
ที่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติและตำรวจเสีย
หายครับ ครับ อันนี้ครับอย่างแรก

ตั้งใจทำงานจริงๆครับแต่มันพลาดไปผมก็ยอมรับใน

ผิดพลาดครับ อันดับที่สอง
ผมต้องกล่าวขอโทษคุณพ่อคุณแม่น้อง
ด้วยครับเพราะว่าผมไม่ได้เจตนาจริงๆแล้วก็
แล้วก็ใจจริงๆก็ทราบว่าไม่ได้ตายเพราะ

ผมผิดเองครับไม่ไม่ได้ทำให้องค์กรตำรวจ

เยอะผมเป็นคนผิดเองครับต้องขอโทษทุกๆคนด้วยครับ

ข้อเท็จจริงเป็นยังไงฮะ อันอันนี้ที่มีทนายบอกว่ามีตบทรัพย์

ตกใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็ปรึกษากั
ว่าจะทำยังไงดีก็เลยยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็

ครับ ปรึกษากันเป็นเดือนเลยเหรอคะ ไม่เป็นเดือน
ครับตั้งแต่วันนั้นเลยครับ ผู้กำกับโจ้มีการข่มขู่พ่อหรือว่าให้ผลประโยชน์กับพ่อของผู้เสียชีวิตไหมครับ ไม่มีครับ
ผมให้อย่างเดียวคือช่วยทำบุญงานศพ
ไปสามหมื่นบาทครับเท่านี้ครับ จากคลิปจะเห็นว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยเอาน้ำใส่สาดใส่ผู้ต้องหาที่สลบอยู่ทำไปเพราะอะไรคะ ใส่
นะครับ ที่สาดน้ำใส่ผู้ต้องหาที่เขาสลบไปแล้วอะค่ะ ผมผมผมผมนี่

เอาน้ำเพื่อเพื่อจะให้เขาตื่นครับเอาผ้ามา

ผ้าเช็ดแล้วเหมือนไม่ตื่น ก็เลยเอาน้ำ

ไม่รู้เพราะตอนนั้นก็ตกใจทำอะไรไม่

เกิดอาการอย่างนี้ก็เคยคิดว่าน้องเขาแค่น็อก
ไอ้แค่เหมือนสลบไปหรืออะไร
หรือว่าตอนแรกตอนแรกตอนคิดว่าเขาแกล้งเลย
ด้วยซ้ำอันนี้คือพูดจากใจเลยครับ อ่า
ที่ออกมานี่ผู้กำกับคิดว่าโดนวางงานหรือเปล่าครับ ได้มาที่เรามีอยู่เนี่ยครับเป็นทรัพย์สินที่ได้มาโดยคุณ ได้ได้ครับผมมี
เอกสารรับรองทุกอย่างครับเป็นทรัพย์สินที่ถูกต้อง

ให้ถูกต้องหมดครับ ที่ผ่านมาผู้กำกับโจ้ก็เป็นเอ่อคนที่ท
คดีเรื่องยาเสพติดเคยมีลักษณะของการกระทำ
ลักษณะนี้หรือเปล่าคะ

ที่จะหาหลักฐานเนี่ยจากผู้ต้องหาโดยการกระ
ทำซ้อมทรมานแบบนี้หรือเปล่าคะ

มานผู้ต้องหาในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าคะ?
ไม่มีแน่นอนครับ ผมไม่เคยลงมาเลย
ครับตั้งแต่ผมทำงานนครสวรรค์ผมตั้งใจทำ
งานมาตลอด ผมไม่เคยลงมา อันนี้
เป็นเคสแรกเนื่องจากมันเป็นเคสใหญ่
แล้วก็ทราบว่าของเหนือ

มากครับในภาคกลางครับ

ใจของผมคนเดียวครับลูกน้องไม่เกี่ยวทุกคน

แล้วแต่ว่าผมตอนนั้นอยาก
อยากทำงานครับ ยอมรับว่าใช้
ถ้าไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า
ทำไปแล้วผมยอมรับผิดทุกประการ
ครับ ผู้กำกับโจ้ครับขอโทษฮะถามว่า
ทำไมผู้กำกับโจ้ไม่ตั้งใจแต่
ทำไมผู้กำกับโจ้ใช้ถุงถึงหกใบ
ในการกระทำครับ เออใช้

การทำครับ มันไม่รู้จะตอนแรกจ

หน้าผมตั้งแต่แรกครับ ผู้กำกับโจ้ไปเอาวิธีการแบบนี้มาจากไหนครับ คือไม่คือไม่

ปิดหน้าตัวเองครับ แล้วหลังจากนั้นเขาดิ้นผม

เห็นหน้าผมครับ ผู้กำกับโจ้พูดมาตลอดว่าไม่ได้เจตนาแล้วทำไมหลังเกิดเหตุถึงได้ถอดกล้องวงจรปิดออกคะ

ถอดกล้องวงจรปิด เกิดเหตุนะคะ บอกว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะ ทำร้ายหรือว่าทำให้ถึงแก่ชีวิต
ครับ ครับไม่ไม่
ไม่ชัดเลยครับ

วงจรปิดคะ ออกค่ะหลังจากที่

ยอมรับผิดครับเพราะว่าตอนนั้นก็บอกตรง
ว่ามันมันเกิดเหตุแล้วมันช็อกครับ ผมก็ไม่

การน้อยก็ยอมรับผิดว่าก็ไม่รู้จะทำไงก็เลยบอกให้
ดำเนินการผมเป็นคนสั่งเองครับ แต่ถ้าดู
ประสบการณ์คือเป็นถึงผู้บังคับบัญชาในสถานี

ถอดออกนะหลังจากที่เกิดเหตุอย่างนี้

กล้องมันแต่แต่จริง ๆ ที่ของ

ซึ่งผมผมสั่งให้เปลี่ยนตั้งนานแล้วแต่

ครับ แล้ว รู้ไหมครับว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ในห้อง ไม่ทราบครับกล้องวงจรปิดใน
ห้องไม่ทราบว่ามีครับ หลังจากเกิดเหตุเนี่ย
ได้มีหมายถึงว่า
เราได้มีการบันทึกจับกลุ่มเขาหรือหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ย
เรามีการปิดบังไหมครับว่า เขา เป็นอย่างนี้
เพราะว่าเราเป็นผู้กระทำครับ เอ่อ

เรามีการปิดบันทึกจับกลุ่มเขาหรือหลังเกิดเหตุแล้วเนี่ย

มีการบันทึกจับกลุ่มมาไหมครับ ตอนนี้
เราเรามีการมีการไม่ไม่ไม่

ในที่เราคุยกันเป็นภาพถ่าย
ซึ่งถ่ายใหม่ประมาณสองชั่วโมง
กว่าตอนนั้น แล้วมีขึ้น location

ยังไงที่ตำรวจชั้นผู้น้อยนำคลิปมาเปิดเผยคะ เอ่อผมขออนุญาตได้
ความเคารพ นะครับท่าน ท่านผู้บัญชาการตำรวจ ขออนุญาตเท่านี้นะครับ
ให้การเท่านี้ครับ เอ่อไม่ไม่ไม่พอแล้วครับ เพราะว่าเอ่อ
ผมต้องกลับขออภัยคือ หลายอย่างมันเกี่ยว
ข้องกับการดำเนินคดีนะครับก็ผมคิดว่าแค่นี้
เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ไม่ต้องแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวไว้
ไว้ทีหลัง นะครับ ไม่งั้นก็ มันจะเสีย
หายกับรูปคดี ถ้าคุณถามอย่างนี้กันหมด
ก็ก็เจ๊งนะครับไม่ต้องดำเนิน
คดีส่งฟ้องตอนนี้เลย หรือไม่ส่งฟ้องเลยแล้วแต่ คุณ
เอายังไง ผมคิดว่าแค่นี้มันมันเกิน
พอแล้วนะครับก็ขอขอความกรุณาเพียง
เท่านี้ ทุกอย่างรายละเอียดให้ไป
ในสำนวน ยืนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ยืนยัน
แล้วว่าทุกอย่างเป็นธรรมครับ ได้ครับ ได้ครับ เอาเลย ขออนุญาตตอบแทนท่าน

มอบหมายให้ดำเนินการซึ่งผมก็เพิ่งไป
ประชุมกับคณะทำงานร่วมกับ ทาง
ท่านผู้ช่วยลอยแล้วก็ คณะทีม
งานมีทั้ง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธร
ภาคหกกองปราบ แล้วก็ผู้บังคับการ
นะครับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งที่ ที่ใน
คำสั่ง สี่หนึ่งศูนย์ ก็พยานหลักฐานเนี่ย
มันมี ข้อมูลตั้งแต่ตอนแรก

ก็ได้สอบปากคำไว้ทั้งหมดแล้ว
รวมถึงความเห็นที่ ทาง
สื่อมวลชนสงสัยในเรื่อง ประเด็น
ของ การ ใช้ดุลพินิจของแพทย์ที่ยิน
ยันว่า มีผลตรวจ ปัสสาวะ พบสาร
อีเฟดีน แอมเฟ
ตามีนนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย
ก็ได้รับการยืนยันแล้วว่าเป็นการตรวจ
จากการ รับการร้องขอของพนักงานสอบสวน
ในการที่จะผ่ากระเพาะ ปัสสาวะของผู้เสีย
ชีวิตในวันที่เจ็ดนะครับ แล้วก็

นำปัสสาวะในกระเพาะปัสสาวะของผู้เสีย
ชีวิตไปตรวจถึงพบสารดังกล่าว
นะครับถึงได้ลงความเห็นเช่นนั้น นะครับซึ่ง

ทางการก็ก็จะส่งมาให้กับพนักงานสอบสวน
ในส่วนที่ ขั้นตอนในใน
การที่ ส่งมาแล้วก็
มีประเด็นถึงการพูดเกี่ยว
กับว่ามีเจ้าที่บอกกล่าวอะไรก็ตามเนี่ย
ทาง ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ให้แนว
บายอยู่แล้วว่าให้สอบสวนหาข้อเท็จจริงในทุกประเด็น
พื่อที่จะตอบกับสื่อสังคม ให้ ให้สิ้นข้อสง
สัยให้ได้นะครับ ตรงนี้ขอให้ให้เชื่อ
มั่นว่าทางทางสำนักงาน
แห่งชาติเนี่ยทำอย่างตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่
ได้มีอะไรติดขัด เบื้องต้นคงต้อง

ยังยังอยู่ในอำนาจการสอบสวน ที่นั่นแต่ว่าใน

แห่งชาติแต่งตั้งเนี่ยคณะทำงานที่มี
ในการสืบสวนสอบสวนก็สามารถดำเนินการได้
ครับ ตรงนี้ขอขออนุญาตให้ท่าน

ครับ ในส่วนของสารวัตรโจ้
เมื่อคืนนี้ ตอนห้าทุ่ม
ก็มีโทรศัพท์ซึ่งปกติผมจะรับโทรศัพท์ทุกเบอร์แม้ไม่มีชื่อ
เขาก็บอกพี่เอกครับผมโจ้

สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะเหลืออะไร

ถ้าคุณเป็นตำรวจ
คุณต้อง มีเกียรติ

หนีไปไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมามีแต่เลวร้าย

พรุ่งนี้พี่มารับผมที่ชลบุรี
ก็ได้รับอนุมัติให้เดินทาง
ก็ออกมาจากพิษณุโลกตอนประมาณเก้าโมง
เสร็จแล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาตอนประมาณสัก เที่ยงกว่า
ถามว่าพี่มารับผมหรือเปล่า

ผมก็บอกว่าอีกประมาณ สองสาม ชั่วโมงถึง
เขาก็บอกว่าสี่โมงเย็นพี่มายืนรอหน้าสถานีตำรวจภูธรแสนสุข

ผมก็แต่งเครื่องแบบไปยืนอยู่หน้าโรงพักแสนสุข
ประมาณสิบห้านาทีก็มีรถเก๋งสีขาว

ก็มีคนลงมาจากรถแล้วก็ใส่แมสอย่างเงี้ย

ผมหันมาอีกทีรถเก่งคันนี้ก็วิ่งไปแล้ว

เสร็จปุ๊บผมก็เข้าไปที่สถานีตำรวจภูธรแสนศุกร์

แล้วก็นำตัวสารวัตรโจ้มาส่งให้พนักงานสอบสวนที่กองปราบครับ
ให้ได้เป็นที่ประจักษ์และตอบข้อสงสัยต่อสื่อมวลชนและประชาชนได้ครับ

ตลเนี่ยมีทั้งนครสวรรค์ทั้งกองปราบรวมด้วยกัน ก็เดี๋ยวทางคณะสอบสวนเขาพิจารณาเอง นะคงเท่านี้นะครับ ครับขอบคุณครับ
การแถลงข่าวก็เสร็จสิ้นนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
ท่านผู้ชมครับคือถ้าฟังเนื้อหาใจความจากที่ภูมิกับโจ้ ได้พูดในการแถลงข่าว
ผ่านการโฟนอินเนี่ยผ่านโทรศัพท์เข้ามาที่ห้องแถลงข่าว
สื่อมวลชนก็ถามคำถามต่างเนี่ยนะครับ ภูมิกับโจ้ บอกว่ารายละเอียดต่างเนี่ย
จะขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นแต่เท่าที่จะพูดจากความในใจเนี่ยเขาบอกว่าเขายืนยันว่า
เขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านะฮะและวันนั้นเนี่ย ก็คือไปจับผู้ต้องหามาได้
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับผู้ต้องหาคดียาเสพติดมาได้ แล้วตรวจสอบเนี่ยพบว่าในโทรศัพท์มือถือ
มีภาพของยาเสพติดเป็นยาไอซ์หนึ่งกิโลกรัมมียาบ้าอีกสองหมื่นเมตรแต่ผู้ต้องหาคนนั้น
ก็คือนายมาวินที่เสียชีวิตเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ ไม่บอกความจริงนะ เขาก็เลยไปใช้วิธีการเหมือนกับในภาพ
กล้องวงจรปิดซึ่งยอมรับว่าเป็นวิธีการที่ไม่ถูกต้อง แต่ยืนยันว่าไม่ได้รีดเงินอะไรทั้งสิ้น
ไม่ได้เรียกเงินอะไรด้วยทำไปเนี่ยเพื่อต้องการเอาข้อมูลยาเสพติด และยอมรับผิด ที่สั่งลูกน้องให้ทำแบบนั้น
เรื่องเงินไม่เกี่ยวข้องและลูกน้องของเขาก็ไม่เกี่ยวอันนี้ภูมิกับโจ้บอก
ค่ะ ส่วนภาพเมื่อสักครู่คือภาพของผู้ตายนะฮะก็คือนายมาวินกับแฟนสาวที่วันนั้นก็ถูกจับมาพร้อมกัน
นะครับภูมิกับโจ้เนี่ยบอกว่าไม่ได้ให้เงินพ่อของผู้ตายด้วยนะครับไปช่วยงานศพเนี่ยคือช่วยเป็นเงินสามหมื่นบาทแต่ไม่ได้ยัดเงินเพื่อที่จะให้ปกปิดคดี
แล้วก็ไม่มีการ ไป ถูกเรียกงงเรียกเงินจากทนายความอะไรก็ไม่มีนะการตบทรัพย์จากทนายเนี่ยไม่มีนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถามว่าทำไมต้องเอาถุงพลาสติกไปคลุมหน้าเขา
ภูมิกับโจ้บอกว่าก็ตอนนั้นพอเขาไม่ยอมบอกความจริงว่าไอ้ยาเสพติดต่างเนี่ย
ที่มีอยู่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนอะไรยังไง ค่ะ
พอเขารู้จักลูกน้องแล้วเขาบอกว่าโอ้โหยาเสพติดมันเยอะเหลือเกิน
ยาไอซ์ตั้งหนึ่งกิโลยาบ้าต้องสองสามหมื่นเมตร
มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะต้องปราบยาเสพติดให้หมด
แต่ไม่อยากให้ผู้ต้องหาเห็นหน้า ค่ะ หมายถึงเห็นหน้าตัวของผู้ภูมิกับโจ้นะ
ก็เลยเอาถุงพลาสติกไปคลุมแล้วผู้ต้องหามีการพยายามดึงถุงพลาสติกออก
ก็เลยต้องคลุมไปหลายชั้น แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์เหมือนในภาพในกล้องวงจรปิด
เขาบอกเขาก็พยายามเอาน้ำมาลงเอาน้ำมาราดนะสุดท้ายเนี่ย
พอฟุบหมดสติไปอะไรไปเนี่ยเขาก็พาไปส่งโรงพยาบาล
มีคำถามว่าเอาแล้วทำไมที่โรงพยาบาลตำรวจต้องไปบอกว่า
ให้เขียนว่าเขาเสียชีวิตจากสารพิษเม็ดเอ็มเฟตามีนอะไรสารเสพติดในร่างกาย
บอกตอนนั้นเขาก็ตกใจไปหมดที่ให้ไปถอดกล้องวงจรปิด
ตอนนั้นก็ตกใจไปหมดมันช็อกไปหมดทำอะไรไม่ถูก
คือภูมิกับโจ้เนี่ยเขายืนยันว่า เขาเพิ่งทำเป็นครั้งแรก
แล้วไม่เคยทำแบบนี้มาก่อน พอเห็นแบบช็อกน็อกหมดสติไป
ตอนนั้นก็ตกใจ ให้ลูกน้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเขายอมรับผิดนะเขายอมรับผิดทุกอย่าง
แต่ยืนยันว่าไม่มีเจตนาจะฆ่าน้องผู้ชายคนนี้
แค่ต้องการที่จะ รู้เรื่องยาเสพติดเพื่อจะปราบปรามยาเสพติดให้มันหมดไป
ซึ่งก็ต้องขอโทษไปยังประชาชนขอโทษไปยังพ่อของแม่ของน้องที่เสียชีวิตด้วย
นี่คือสิ่งที่เขาพูดออกมานะฮะ ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจฆ่าแล้วก็ไม่ได้รีดไถเงินด้วย ใช่ค่ะ
เขาอ้างว่าเรื่องของการถอดกล้องวงจรปิดแบบนี้ค่ะ
จริงแล้วเขาอ้างว่ากล้องมันเสียพอดีครับกล้องวงจรปิดมันเสียพอดี
ก็เลยถือโอกาสถอดเปลี่ยนกล้องวงจรปิดซะเลย
เขาบอกว่าขอบอกสามอย่างหนึ่งเขาตั้งใจทำงานการทำงานเนี่ยมันพลาด
เขาบอกว่าเขาขอโทษพ่อแม่ของผู้เสียชีวิต
เขาบอกว่าเขาขอโทษพบตรตำรวจทุกคนเขาผิดเองคนเดียว
ตำรวจดีมีเยอะเขาบอกว่าลูกน้องเขาไม่เกี่ยว
ขอรับผิดแต่เพียงผู้เดียวเขาเป็นคนสั่งการให้ลูกน้องทำเอง
แต่มันมีประเด็นช่วงท้ายที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงท้ายช่วงที่พลตำรวจรีเอกรักษ์ลิ้มสังกาศ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค หก
ที่ได้มีการแถลงข่าวคนสุดท้ายเลยอะค่ะ
ซึ่งท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค
มันมีประเด็นตรงนี้ที่มีคนส่งข้อความมาถามในเพจไทยรัฐ
พลตำรวจรีเอกรักษ์พูดนะคะเมื่อสักครู่นี้ตอนแถลงข่าว
บอกว่าผู้กำกับโจ้โทรศัพท์ไปแล้วก็บอกว่าไม่ไหวแล้ว
ผมจะฆ่าตัวตายพูดแบบนี้จริง
สุดท้ายรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ก็เลยเกลี้ยกล่อมให้มอบตัวนัดหมายมอบตัวกันที่หน้าสภแสนศุกร์นะคะ
แต่ประเด็นตรงนี้ค่ะมันมีประเด็นตรงนี้เพิ่มอีกนิดนึง
ก็คือใครมาส่งผู้กำกับโจ้ตอนมอบตัว
ท่านพลตำรวจรีเอกลักษณ์บอกว่าเห็นเป็นรถเก๋งสีขาวคันนึง
ขับมาภูมิกับโจ้ไม่ได้ขับมาเองนะคะมีคนขับมาให้
มาที่หน้าสพแสนศุกร์และภูมิกับโจ้เดินลงมาโดยการใส่หน้ากากอนามัย
แล้วมาบอกกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกว่าผมโจ้ครับ
แต่รถคันนี้คือใครใครขับมา ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหกบอกว่า
ผมไม่ทันสังเกตไม่ทันสังเกตทะเบียนรถ
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นใครขับรถมาส่งผู้กำกับโจ้
สุดท้ายก็เนี่ยค่ะมอบตัวแล้วก็นำตัวมา
แล้วก็มีการแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้แต่เป็นการแถลงข่าวด้วยการโฟนอินนะคะ
คือท่านเอกลักษณ์เนี่ยบอกว่าพอมาส่งปุ๊บขับไปปั๊บเลยไม่ทันมองนะฮะ
พบตรเนี่ยบอกว่าการจับกลุ่มภูมิกับโจ้ในครั้งนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่เคยปกปิด
หรือว่าจะไปปกป้องผู้กระทำความผิด
พร้อมกับขอโทษประชาชนด้วยที่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แต่ขอยืนยันว่าองค์กรของตำรวจเนี่ย
เป็นองค์กรที่สามารถตรวจสอบได้

ก็ต้องถูกลงโทษอยากให้มั่นใจนี่นะฮะ

ทางพบตรบอกว่าคดีนี้

ก็มีทั้งพื้นที่ก็คือสพเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็กองปราบรามมาร่วมทำคดีด้วย
เดี๋ยวจะให้ชุดสอบสวนชุดสืบสวนชุดดำเนินคดีเนี่ย

วันนี้ถูกส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดนครสวรรค์แล้ว

เดี๋ยวเราจะไปติดตามบรรยากาศสดค่ะ
ที่สพเมืองนครสวรรค์นะคะ
คุณวิมวลวันธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรา
พร้อมที่จะรายงานสดอยู่ที่นั่นนะคะ
ติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันเพิ่มเติม

ค่ะสวัสดีคุณเขมสอนแล้วก็คุณภาคภูมินะคะ
ตั้งแต่การปักหลักติดตามความเคลื่อนไหว
อยู่ที่สถานีตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
คือตอนนี้เราอยู่ที่พจวนะคะ

ทราบว่าหลังจากที่มีการคุมตัวออกมาจากที่
อาจจะมีการนำตัวมาที่นี่นะคะ
แต่จากการดูจากการดูข้อมูล
ในตอนนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่าบรรยากาศ
รอบของกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์ในตอนนี้นะคะ
สังเกตว่าไม่ได้มีการเตรียมการใดๆเลยบริเวณนี้
ก็คือ ห้องที่อาจจะมีการนำเข้าไป ในการสอบปากคำ
รวมถึงที่บริเวณชั้นต่างนะคะจากการตรวจสอบของทีมข่าวแล้วเนี่ย

แต่ก็สังเกตว่าได้เห็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรนะคะ
เข้ามาในพื้นที่หลายนายด้วยกัน
แต่เรื่องของการ เตรียมการต่างๆนั้นยังไม่มีความชัดเจน ครับ
เราได้สอบถามทางตำรวจที่อยู่ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์บอกว่า
หากว่ามีการนำเอาตัวของผู้กำกับโจ้นะคะพันตำรวจเอกทิติสัน
เฮลิคอปเตอร์เนี่ยนะคะมาลงที่สนามบินเกษตรของจังหวัดนครสวรรค์
จากนั้นก็คุมตัวมาที่ตำรวจภูธรจังหวัดนะคะ
ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนว่าในวันนี้ทางตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเดินทางมา

แต่ความเคลื่อนไหวที่เห็นชัดเจนในขณะนี้ค่ะ
ก็คือเราได้เห็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรต่างๆนะคะที่เข้ามาเตรียมการ
แต่ว่ายังไม่เห็นการจัดเตรียมสถานที่แต่อย่างใดค่ะ
ตอนนี้เรามีทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่นกี่ทีมครับเนี่ยคุณวิมลวันครับที่เกาะติดคดีกันอยู่
ตอนนี้มีคุณระวิการแล้วก็คุณภูริพัฒน์แล้วก็ดิฉันนะคะวิมลวรรณรวมเป็นสามทีมด้วยกัน
เพื่อที่จะปักหลักติดตามความเคลื่อนไหวของพันตำรวจเอกทิติสัน
หลังจากที่ถูกคุมตัวมาจากกองบังคับการปราบปรามมาที่จังหวัด นครสวรรค์นะคะครับ
ซึ่งก็จะมีทั้งความเคลื่อนไหวจากสนามบินเกษตรของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ที่จะเดินทางมายังตำรวจภูธรจังหวัดแล้วก็รวมไปถึงที่สถานีตำรวจภูธรเมืองจังหวัดนครสวรรค์ด้วยนะคะ

ครับอ่านี่นะฮะเราก็ลงพื้นที่ไปเกาะติดคดีนี้อยู่อยู่ที่ว่าตอนนี้ผู้ต้องหาจะถูกส่งกลับไปที่นครสวรรค์ตอนไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ

วันนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับรอการแถลงข่าวกันแล้วก็ได้ฟังกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขั้นตอนทางคดีเนี่ยเราเกาะติดให้ต่อนะครับท่านผู้ชมครับ